เรียนท่านประธานสภาค่ะธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์
บัญชีรายชื่อผู้แทนรัศดรพรรคก้าวไกลค่ะ
วันนี้ท่านจะมาอภิปรายร่างพระราชบัญญัติ
แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
นะคะฉบับที่พศ ซึ่งทันและคณะพรรคก้าวไกลเป็นผู้เสนอค่ะ
ช่วงแรกนี้ท่านก็คงต้องอ่านหลักการตามลายลักษณ์อักษรนะคะ
ที่ท่านได้ นำเสนอหลักการไปนะคะ
ชื่อร่างพระราชบัญญัติค่ะ
ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์

หลักการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์

ให้ชายหญิงหรือบุคคลสองคนซึ่งเป็นเพศเดียวกัน
สามารถมั่นสมรสกันได้ตามกฎหมาย
เป็นคู่มั่นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย
โดยแก้ไขเพิ่มเติมบับห้าลักษณะหนึ่งหมวดหนึ่งและหมวดสอง

มาตรา หนึ่งสี่สี่สอง มาตรา หนึ่ง
มาตราหนึ่งสี่สี่สี่ โทษนะคะถอนค่ะ

ทับหนึ่งมาตราหนึ่งสี่สี่แปดมาตราหนึ่งสี่สี่เก้ามาตราหนึ่ง

มาตรา หนึ่งสี่ห้าแปด และมาตรา หนึ่งสี่หกศูนย์ สอง หมวดสามความ

มีภริยาโดยแก้ไขเพิ่มเติมหมวดสาม

สมรสเพื่อให้สอดคล้องกับการ
แก้ไขเพิ่มเติมและ

ว่าสามีและภริยา

คู่สมรสในบับหนึ่ง หลักทั่วไป ลักษณะสองบุคคลส่วนสาม
ภูมิลำเนามาตรา สี่สิบสาม และลักษณะ หก อายุความ
หมวดหนึ่ง บทเบ็ดเสร็จทั่วไปมาตรา หนึ่งเก้าสามทับยี่สิบ
เพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขในหมวดนี้
ความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรสซึ่งซึ่งบุคคลสองคนสมรสกัน
ให้มีสิทธิ์ และหน้าที่และความคุ้มครองตามกฎหมาย
โดยแก้ไขเพิ่มเติมบับห้าลักษณะหนึ่งหมวดสาม
มาตรา หนึ่งสี่หกหนึ่ง มาตรา หนึ่งสี่หกสอง และมาตรา
หนึ่งสี่หกสาม สี่ หมวดสี่
ทรัพย์สินระหว่างสามีภริยาโดยแก้ไขเพิ่มเติมเป็นหมวด
ทรัพย์สินระหว่างคู่สมรสเพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขเพิ่มเติม
สิทธิและหน้าที่ของคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย
จัดการทรัพย์สินและหนี้สินร่วมกัน
โดยแก้ไขเพิ่มเติมบับห้าลักษณะหนึ่งหมวดสี่

มาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหกทับหนึ่ง

มาตรา หนึ่งสี่แปดห้าทับหนึ่ง

มาตรา หนึ่งสี่เก้าสองทับหนึ่ง

หก การสิ้นสุดการสมรสการ
จากการสมรส การจัดการทรัพย์สินหลังสิ้นสุดการสมรส การเรียก
ค่าทดแทนค่าอุปการะเลี้ยงดู
หลังสิ้นสุดการสมรสโดยแก้
ไขเพิ่มเติมบับห้าลักษณะหนึ่งหมวดห้า

และแก้ไขลักษณะสองหมวด

หนึ่งห้าเก้าแปด

มาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับหนึ่งเจ็ด

ค่าอุปการะเลี้ยงดู

หนึ่งห้า เก้าแปดทับสามแป

ซึ่งจดทะเบียนสมรสโดยชอบ

และพาณิชย์สามารถรับ

บิดามารดาและบุตร

ทรวงและระเบียบใดที่บัญญัติ

และหน้าที่แก่สามีภรร
หรือภริยาหรือคู่สมรสหรือบิดามารดาหรือบิดาหรือมารดาแล้วแต่กรณี
ทั้งนี้การจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมตามมาตรานี้ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวง

ให้กรณีที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่เป็นผู้ฆ่าคู่สมรส
ที่เป็นผู้ฆ่านะคะฆ่าค่าสมรสของตน เป็นผู้ถูกจำกัด
เป็นผู้ถูกกำจัดมิให้เป็นผู้รับมรดก
เป็นผู้ไม่สมควรได้รับมรดกมาตรา หนึ่งหกศูนย์หก วงเล็บสาม
คู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายหรือคู่สมรสที่ร้างกัน
หรือแยกทางกันโดยไม่ได้หย่าร้าง จากการ ไม่ได้หย่าร้างขาดจากกันตามกฎหมาย
เป็นทายาทโดยชอบธรรมมีสิทธิ์ในการรับมรดกของคู่สมรสอีกฝ่ายที่เสียชีวิต
มาตรา หนึ่งหกสองห้า วงเล็บหนึ่งและมาตรา
เหตุผลเนื่องจากบทบัญญัติในประมวลแพ่งและพาณิชย์หลายมาตรานั้นขัดต่อ
บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรค สาม
ซึ่งเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล
ด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องเพศโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
บทบัญญัติซึ่งปรากฏในบับห้าแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ซึ่งขัดต่อการดำรงอยู่ของกลุ่มบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศ
จึงเสนอให้แก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
กำหนดให้บุคคลทุกคนสามได้รับการรับรองสิทธิ์ต่างๆ
เช่นสิทธิ์ในเรื่องการมั่นสิทธิ์ในการจดทะเบียนสมรส
สิทธิ์ในการจัดการทรัพย์สินของคู่สมรส
สิทธิ์ในการเป็นทายาทโดยชอบธรรมการรับบุตรบุญธรรม
และการรับมรดกจากคู่สมรส
ซึ่งการแก้ไขนี้จะทำให้สิทธิ บุคคลผู้มี บุคคลทุกคน
เกิดมามีความเท่าเทียมและได้รับการรับรองและ
ทางกฎหมายสอดคล้องกับหลักความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายและหลักศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จึงจำเป็นต้องตาพระราชบัญญัติฉบับนี้ ท่านประธานคะ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นหลักการนะคะ
แล้วก็เป็นเหตุผลนะคะ ก็ท่านอยากสิ่งที่ท่านจะอภิปรายต่อจากนี้ไปค่ะ
ก็อยากจะฝากถึง ผู้แทนราษฎรทุกท่านที่อยู่ในสภาแห่งนี้
คะว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยเป็นเรื่องเรียบง่ายนะคะของมนุษย์ทุกคน
ที่เราทุกคนในสังคมนั้นเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะคะ คือการที่ชายหญิงทั่วไปเนี่ย
ตัดสินใจสร้างครอบครัว แล้วก็ตัดสินใจที่จะจดทะเบียนสมรส
และใช้ชีวิตร่วมกันโดยมีบทบาทและหน้าที่มีสิทธิ์
มีศักดิ์ศรีและสวัสดิการเป็นเรื่องทั่วไปเป็นเรื่องพื้นฐาน
ที่ทุกท่านในที่นี้เข้าใจเป็นอย่างดีค่ะ แต่ในสิ่งที่เรียบง่ายนี้เองนะคะ
กลุ่มบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศกลับไม่มีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานเหล่านี้ค่ะ
สิทธิในการประกอบตั้งครอบครัวไม่สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้
ทำให้การก่อตั้งครอบครัวของบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศนั้น
พวกเราไม่มีสิทธิ์ ไม่มีศักดิ์ศรีและไม่มีสวัสดิการค่ะ
กฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างที่เข้าใจกันในภาษาออนไลน์หรือในกฎหมายที่คนพูดกันนะคะ
มันไม่ได้เป็นการเรียกร้องในสิ่งที่มากกว่าผู้อื่นนะคะ
เรากำลังบอกกับท่านผู้มีอำนาจว่าสิทธิ์ในการก่อตั้งครอบครัวนี้
พวกท่านพรากพวกเราไป
และสิทธิ์ในการตั้งครอบครัวนี้นะฮะ
เป็นสิทธิ์ที่เราทุกคนต้องมีอยู่แล้วค่ะท่านประธาน

ในต่างประเทศนะคะก็มีการคุ้มครองสิทธิบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศค่ะ
มีการรับรองไว้ในพันธกรณีสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ
ที่ไทยก็ได้เข้าไปเป็นภาคี
การรับรองปฏิญญาสากลว่าด้วยหลักการของสิทธิมนุษยชน
รวมถึงกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง
การแก้ไข ประมวลแพ่งพาณิชย์ครั้งนี้นะคะ
ให้ชายหญิงนั้น เปลี่ยนจากคำว่าชายหญิงเป็นบุคคลบุคคลนั้นเป็นใจความสำคัญค่ะท่านประธาน
เพราะนี่คือหลักการของที่สอดคล้องกับหลักการยอกยาการ์ตานะคะ
ที่ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนว่าการบัญญัติกฎหมายนั้น
จะต้องคำนึงถึงเรื่องเพศสภาพ เพศวิถีและอัตลักษณ์ทางเพศ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรทุกท่านค่ะ
ถ้าท่านหยิบหนังสือเล่มนี้นะคะท่านหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่าน
เปิดไปท่านจะเห็นว่า ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ
ประเทศราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ค่ะ
ราชอาณาจักรเบลเยียม แคนาดา
ไล่ลงมาราชอาณาจักรสเปนนะคะ
จนกระทั่งผ่านมา สามหน้าค่ะท่านประธาน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาธารณรัฐคอสตาริกา
และล่าสุดนะคะ
สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้ว
ปัจจุบันนี้มีกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะท่านประธาน
เราอาจจะนึกไม่ออกนะคะว่าบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศนั้น

ในขณะที่พวกเขาจดทะเบียนสมรสกันไม่ได้นะคะ
ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างก็มีเสรีภาพ

มาพูดเดินไปมาแล้วก็ทุกคนก็คิดว่า

เมื่อวิกฤตในชีวิตยังไม่มาถึง

ก็ให้กำลังใจนะครับอย่าร้องไห้ครับ
บางช่วงเวลานะคะเป็น เวลาของการชี้เป็นชี้ตายนะฮะ
ในฐานะผู้แทนราษฎรนะคะท่านขออนุญาตอ้างอิงนะคะ
คำพูดของประชาชนที่เป็นปวงชนชาวไทยนะคะ
ก็คือคุณพวงเพชรเหงคำและคุณเพิ่มทรัพย์แซ่อึ้ง
คู่รักหญิงรักหญิงซึ่งอยู่กันมานานสิบสามปีนะคะ
เขาได้พูดนะคะต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อทั้งสองท่านนะคะ

มันอยู่ในวิกฤตชีวิตเมื่อเราต้องการมีทางออกค่ะท่านประธาน
เขาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกัน
แต่เมื่อเขาป่วยไข้และการเซ็นยินยอมในการรักษานั้นกระทำแทนกันไม่ได้
การทำประกันชีวิตนะคะ
ก็ต้องระบุคนที่มีทะเบียนสมรส
หรือคนที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขเกี่ยวดองกัน

ไม่สามารถระบุผู้รับประโยชน์ได้
เวลาซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือจากการกู้ซื้อบ้าน

หรือถ้าซื้อแล้วก็ไม่สามารถครองสินทรัพย์นั้นในฐานะคู่สมรสได้
หรือการซื้อบ้านกรรมสิทธิ์คนเดียวและเมื่อความรักเปลี่ยนแปลงนะครับ
คู่สมรสอีกฝ่ายก็อาจจะเป็นคนที่เสียเปรียบ
และสิ่งหนึ่งที่คู่รักผู้มีความหลากหลายทางเพศเป็นกังวลมากนะคะ
ก็คือการสร้างทรัพย์สินร่วมกันจำนวนมาก
สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวอันเป็นที่รักของเขา
แต่เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตไป
ทรัพย์สินที่หามาก็จะไม่ได้ตกไปสู่คนที่เขารักอย่างที่เขาต้องการ
ด้านสวัสดิการสังคมจนถึงนโยบายองค์กรที่ทำงานครอบครัวคู่รักของผู้มีความหลากหลายทางเพศ

เพราะบางองค์กรนะคะท่านประธานมีนโยบายช่วยเหลือด้านค่าเล่าเรียนบุตร
นโยบายในด้านการสนับสนุนค่ารักษาพยาบาลของคู่สมรส
แต่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศก็ถูกมองว่าเป็นเรื่องของบุคคลมากกว่า
รวมถึงสวัสดิการของรัฐด้วยค่ะท่านประธาน
ท่านจะยกตัวอย่างนะคะท่านขออนุญาตเอ่ยชื่อ คุณมิกกี้
ซึ่งเป็นข่าวดังนะคะซึ่งหลายๆท่านก็อาจที่จะ ได้อ่านผ่านตานะคะ
เป็นครูสาวราชการหญิงข้ามเพศที่ชื่อมิกกี้
ใช้ชีวิตกับคู่รักของเขามาเป็นเวลานานนะคะ
และคู่รักของเขาก็ป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายนะฮะ
ก็ไม่สามารถเบิกค่ารักษาจากราชการได้นะคะ
นี่คือสิ่งที่ไม่เท่าเทียมนะคะ
ท่านเข้าใจว่าเราวัดคุณค่าความรักไม่ได้นะคะ
แต่ถ้าเราไม่แก้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
นั่นหมายถึงว่ารัฐไทยไม่ได้ให้คุณค่าความรักของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศค่ะ
แล้วก็ข้อมูลของกรุงเทพธุรกิจนะคะ
หรือกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศมีสี่ล้านคน
และเป็นการคาดคะเนที่เราอาจจะมีถึงเจ็ดล้านคนในประเทศค่ะ
นี่คือการรอคอยเป็นกฎหมายที่คนรอคอยเป็นจำนวนมาก
ที่วันนี้เขายังถูกพรากสิทธิขั้นพื้นฐานไป
วันนี้นะคะท่านก็อยากจะบอกว่า
เราถึงเวลาที่การเมืองต้องก้าวหน้าก้าวไกลค่ะ
เรายังมีกฎหมายในระบบสองเพศที่ไม่เอื้อต่อการดำเนินชีวิต
ในประเด็นของความหลากหลายทางเพศ

ในเรื่องรสนิยมทางเพศที่ยังถูกเลือกปฏิบัติ
สิ่งเหล่านี้คือสิทธิขั้นพื้นฐานของคนทุกคน
ในโลกใบนี้นะคะที่เราจะดำเนินชีวิตตามที่เราต้องการ
การสร้างครอบครัวนะคะของชายและหญิงทั่วไปนะคะ
ก็คือการสืบสายโลหิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุตรแล้วก็มรดกนะคะ
แต่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะ
สร้างครอบครัวด้วยสายสัมพันธ์ค่ะท่านประธาน
และนี่คือรักที่ไม่มีเงื่อนไข
ท่านคิดว่าเราทุกคนเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า
เราจะเข้าถึงปรัชญาของความรักได้ยังไง
ท่านคิดว่ากฎหมายฉบับนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของ การให้นะคะ
อย่างไม่มีเงื่อนไขค่ะท่านประธาน

นี่คือช่วงเวลาสำคัญของเราทุกคนในผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะคะ
ที่เราจะใช้อำนาจนะคะที่มาจากปวงชนชาวไทยที่เลือกทุกท่านนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านที่เรามานั่งเป็นปากเป็นเสียงให้กับพวกเขา
มาพูดคำพูดของพวกเขาให้บันทึกอยู่ในสภา
และช่วงเวลานี้ค่ะเราสามารถใช้อำนาจที่เรามีอยู่ในมือ
กดโหวตนะคะกดโหวตให้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ
ผ่านเข้าสู่วาระหนึ่ง ตั้งคณะกรรมาธิการศึกษานะคะ
ท่านเข้าใจว่ารัฐมนตรีอาจจะมีความกังวลแต่ท่านคะ
เราสามารถทำงานร่วมกันได้ในคณะกรรมาธิการซึ่งก็เป็นเรื่องที่ศึกษาอยู่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นทิ้งท้ายนี้จึงจากจะฝากให้ทุกท่านได้พิจารณาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ท่านรัฐมนตรีเชิญนะครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ผมนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีให้เสนอต่อที่ประชุมเพื่อขอรับร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศ ซึ่งนายธัญวัฒน์

เวลาก็อาจจะไม่จำเป็นต้องอภิปราย มากหลายท่านนะครับก็ จะได้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ครับ
เพราะว่ากระบวนการต่อไปเราก็ต้องรอให้คอรมอเสนอกลับมา
แต่ผมจะอนุญาตให้สมาชิกที่ลงชื่อนั้นได้อภิปราย
แต่เรียนว่าโดยหลักการนั้นท่านผู้เสนอก็เสนอโดยรายละเอียด
แต่ว่าจะเสนอเพิ่มเติมอย่างไรก็ขออนุญาตให้อยู่ในจำกัดเวลาที่เราได้รับนะครับ
ท่านแรกที่ขออนุญาตอภิปราย คุณวายโยอัศวรุ่งเรืองครับ
ขอเชิญครับพรรคก้าวไกลได้เสนอชื่อขึ้นมา
อีกห้าท่านนะครับ ในจำนวนทั้งหมด เก้าท่านของพรรคฝ่ายค้าน
มีพรรคเพื่อไทยหนึ่งท่าน และมีท่านสุกโนมทา
พรรครัฐบาลมีท่าน นางสาวกวินาถภาคี
ก็พินานะครับยินดีอนุญาตให้ทุกคนได้มีโอกาสได้พูด
แต่ดูเวลานะครับขอรักษาเวลา

ยุรพันธ์เชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยเชียงใหม่
ประเด็นแรกผมต้องแสดงความไม่เห็นด้วยนะครับกฎหมายหลายฉบับ
ต้องส่งไปให้ครม.พิจารณา หกสิบ วัน
เท่ากับล่าช้าไป สามสี่ เดือนโดย

แต่ท่านประธานครับผมผมสงสัยในประเด็นของท่านประธาน

ถ้าเราจะไม่อภิปรายในวันนี้
เราจะรออภิปรายวันที่ครม.นำ

ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยผมก็อาจจะถอนตัวนะครับ
เพราะผมก็มีรายชื่ออยู่หนึ่งในนั้นเช่นเดียวกัน

สภาจะมีมติส่งไปให้ครม.หรือไม่
นะครับก็ไม่ไม่เป็นเหตุให้พวกผมถอนรายชื่อครับ
ผมก็ไม่เข้าใจกระบวนการที่ท่านประธานประสงค์นะครับ

ครับ โดยทั่วไปแล้วโดยปฏิบัตินะ
จุลพันธ์นึกออกนะครับเพราะว่าไม่ใช่สสสมัยแรก
โดยปกติแล้วเวลามีร่างพระราชบัญญัติของสมาชิก
เมื่อครมรับไปพิจารณาก่อนรับหลักการ

เพราะว่าก็ถือว่าเป็นมติที่เมื่อที่ประชุมอนุมัติ

ที่ไม่อนุมัติเขาไม่ค่อยมีครับ
เพราะว่าถือว่ารัฐบาลคอรมอได้แสดงเจตนารมณ์เบื้องต้นว่า
ไม่ให้เรื่องร่ำยัติฉบับนี้ล้มไปโดยการลงมติ
คือให้โอกาสในการรับไปพินา
แต่เมื่อรับไปพินาแล้วจะไปปรับปรุงแก้ไขอย่างไรก็
หรือจะรับไม่รับก็อย่างที่เราเห็นเมื่อเช้า

คืออภิปรายซึ่งก็ถ้ามองในค่าของเวลาเนี่ย
เราจะเสียเวลาไปสองครั้งในประเด็นเดียวกัน
แต่ว่าโดยที่ผู้เสนอวันนี้ได้นำรายชื่อมาเสนอ
นออีกเก้าท่านนะที่จะอภิปราย

ถ้าประหยัดเวลาแต่ละท่านก็คำนึงถึงเวลาที่อยู่
เพราะเราได้พูดกันเมื่อตอนกลางวันวันนี้ว่า
เราพยายามที่จะให้เร็ว

เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ กับผมวายโยอัศวรุ่งเรือง
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลท่านประธานครับ
วันนี้ครับถึงกันสักทีครับกับร่างแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับท่านประธาน
เรียกย่อๆแล้วกันนะครับว่า กฎหมายสมรสเท่าเทียมของพวกเราพรรคก้าวไกลนะครับ
ผมคงไม่ได้ลงไปในรายละเอียดนะครับรายมาตรานะครับเพราะว่าทางท่านธัญวัฒน์เนี่ยได้ลงรายละเอียดไปค่อนข้างมากแล้วนะครับ
แต่ผมอยากนำเสนอครับท่านประธานครับเพื่อปลดล็อกทางความคิดครับ
เป็นคอนเซปต์กว้างๆครับในเกี่ยวในเรื่องที่เกี่ยวกับเพศ แล้วก็มายาคติซึ่งเป็นที่มาของกฎหมายฉบับนี้ครับ
ขอสไลด์ขึ้นด้วยนะครับ เข้าไปสไลด์สองเลยนะครับ
คำถามครับท่านประธานที่เราต้องมานั่งทำให้เกิดความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยนะครับ
ก็เพราะว่าเราแบ่งแยกเพศมนุษย์เนี่ยนะครับออกเป็นชายและหญิง ในลักษณะแบบ ขาวกับดำซ้ายและขวานะครับ
แต่แท้จริงแล้วท่านประธานครับคำถามก็คือว่า มนุษย์เราจริงๆนะครับในธรรมชาติเนี่ยนะครับ มีกี่เพศ
ขอสไลด์ขึ้นด้วยนะครับฝ่ายโสดครับ ในการระบุเพศของมนุษย์เนี่ยนะครับสไลด์ที่สามนะครับ
ในการระบุเพศของมนุษย์เนี่ยนะครับท่านประธานครับ ผมขอใช้ในเรื่องของการแพทย์อันนั้นสไลด์ที่สองโอเค
ทางการแพทย์เราเนี่ยนะครับท่านประธานครับเราจะระบุเพศของมนุษย์เนี่ยเราจะใช้ลักษณะ จำเพาะของเพศเนี่ยนะครับ
อย่างคือลักษณะเฉพาะของเพศแบบปฐมภูมิกับลักษณะลักษณะเฉพาะของเพศแบบทุติยภูมินะครับ
ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆครับท่านประธาน ปฐมภูมิเนี่ยก็คือ อวัยวะเพศเป็นแบบไหนล่ะ
อวัยวะเพศภายในนะครับอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยเช่นมีรังไข่ไหมมีมดลูกไหมนะครับ
มีต่อมลูกหมากไหมมี อัณฑะหรือเปล่า อันนี้นะครับคือลักษณะจำเพาะของเพศที่เป็นแบบปฐมภูมิ
ส่วนแบบที่เป็นทุติยภูมิเนี่ยนะครับก็คือลักษณะภายนอกอื่นๆนะครับท่านประธานเช่นผู้หญิงผมยาวนะครับ
มีเต้านมมีสะโพกผายนะครับอุ้งเชิงกรานเนี่ยผายเพื่อที่จะทำให้สามารถคลอดลูกได้ง่าย
มีผิวพรรณที่เรียบเนียนนะครับผู้ชายก็มีหนวดมีเครานะครับร่างกายกำยำนะครับมีมวลกล้ามเนื้อต่อไขมันสูงกว่า
ประมาณนี้นะครับท่านประธานสไลด์ถัดไปครับ
ทีนี้ท่านประธานครับ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า เราคงไม่สามารถที่จะระบุเพศของมนุษย์เนี่ยจากลักษณะภายนอกหรือลักษณะภายในได้จริงๆเพราะอะไรครับ
เพราะว่าการแพทย์ของเราเนี่ยมันพัฒนาไปมากท่านประธานครับ
เราสามารถที่จะผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนอวัยวะเพศจากชายเป็นหญิง หรือจากอวัยวะเพศหญิงให้เป็นชายก็ได้นะครับ
การผ่าตัดเสริมเต้านมเนี่ยเราก็ทำได้นะครับ
และผมเชื่อเหลือเกินท่านประธานว่าในอนาคตเนี่ยการปลูกถ่ายอวัยวะภายในเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้
อาจจะปลูกถ่ายมดลูกอาจจะปลูกถ่ายรังไข่ก็ได้เหมือนกัน
ในทางกลับกันครับท่านประธานครับสตรีเนี่ยนะครับที่อาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่าง
มีภาวะบางอย่างที่มีความจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดมดลูกออกไปผ่าตัดรังไข่ออกไป
ถามว่าเขาเหล่านั้นยังเป็นผู้หญิงอยู่หรือเปล่าตามความเชื่อแบบเดิมตามทัศนะแบบเดิมก็ยังเป็นถูกต้องไหมครับ
หรือความสามารถในการสืบพันธุ์เองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวที่จะบ่งชี้ได้ว่าคนคนนั้นเนี่ย
เป็นมนุษย์เพศชายหรือมนุษย์เพศหญิงถูกต้องไหมครับอย่างคนที่เป็นหมันน่ะ
หรือว่าคนที่ผ่าตัดเอา อวัยวะภายในบางอย่างออกไปนะครับ ก็เลยมีบางท่านก็เสนอว่า
ถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วเราต้องดูเข้าไปในไหนท่านประธานครับเราต้องดูเข้าไปในพันธุกรรมครับ
ดูลงไปในโครโมโซมครับสไลด์ถัดไปครับ อันนี้เป็นความผมเชื่อว่าเป็นความรู้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับท่านประธาน
เอาแค่นี้ก่อนเลยนะครับ สไลด์ถัดไปครับ
ผมเลยอยากชวนคิดครับท่านประธานครับเพื่อปลดล็อกทางความคิดเกี่ยวกับ concept ในเรื่องของสมรสเท่าเทียมนี้ว่า
แล้วถ้าโครโมโซมออกมาเป็นอย่างนี้ครับท่านประธาน เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ภาวะนี้เขาเรียกว่า Klinefelter syndrome ท่านประธาน
แบบนี้นะครับสภาพร่างกายของเขาเนี่ยก็จะดูเป็นเป็นมนุษย์ที่มีเต้านม
แต่ว่าเต้านมก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก สะโพกผายหน่อยๆ มีอวัยวะเพศที่ดูกำกวม
บอกไม่ได้ว่าเป็นชายหรือหญิงนะครับสไลด์ถัดไปครับ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้แหละครับ ลักษณะภายนอกเนี่ยเป็นหญิงทั้งหมดเลยนะครับท่านประธาน
แต่เซลล์ในร่างกายเขาไม่ตอบสนองกับฮอร์โมนของเพศชายที่ผลิตออกมา
และแบบนี้ครับลักษณะภายนอกเป็นหญิงแต่พันธุกรรมเป็นชายสรุปเป็นชายหรือหญิงครับ
สไลด์ถัดไปครับ สไลด์สุดท้ายเนี่ยนะครับ เป็นสไลด์ของอวัยวะเพศกำกวมเนี่ยนะครับ
คือก็เข้าใจว่าอาจจะไม่เหมาะสมที่จะเอารูปขึ้นนะครับ
แต่หลักๆก็คือว่า อวัยวะเพศกำกวมเนี่ยก็จะดูไม่ออกครับว่า
ก้อนที่ปูดโปนออกมาเนี่ยเป็นเป็นองคชาตหรือว่าเป็นคลิตอริสกันแน่
แล้วข้างน่าสรุปว่ามันเป็นถุงอันทะหรือว่ามันเป็นแคมใหญ่กันแน่

เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญครับเอาสไลด์ลงครับ
ท่านประธานครับเราจะเห็นได้ว่านะครับว่า
การพยายามที่จะระบุเพศของมนุษย์ด้วยการตรวจนับเงื่อนไขต่างเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาจากลักษณะภายนอก อวัยวะภายใน
จนลึกลงไปถึงระดับพันธุกรรมเนี่ยนะครับ

ไม่สามารถใช้เป็นตัวบ่งชี้ได้อย่างแน่ชัด
ว่ามนุษย์คนใดหรือบุคคลที่ถูกพิจารณาอยู่นั้นๆเนี่ย
จะถูกว่าจัดเป็นเพศชายแท้ๆหรือว่าเป็นเพศหญิงแท้ๆกันแน่
แม้กระทั่งความสามารถในการสืบพันธุ์นะครับที่ผมได้พูดไปแล้ว
จุดตัดนะครับท่านประธานของการกำหนดเพศของมนุษย์เนี่ย
อาจจะไม่สามารถพิจารณาหรือว่าตัดสินได้ในลักษณะที่เป็นขาวหรือดำนะครับ
หรือว่าซ้ายขวาเพราะว่าอะไรฮะ เราเห็นอยู่แล้วในสังคมครับท่านประธานว่า
ธรรมชาติของมนุษย์มีเฉดมากมายเลย
แต่คำถามที่ควรตอบให้ได้จริงครับท่านประธานก็คือว่า
ทำไมเราต้องมานั่งแบ่งแยกเพศมนุษย์ด้วยครับ
ในเมื่อรัฐมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับมาตรายี่สิบเจ็ดเนี่ย
บัญญัติเอาไว้อยู่แล้วครับว่าบุคคลย่อมไม่ถูกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุความแตกต่างทางเพศ
การเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในครั้งนี้ของพรรคก้าวไกลนะครับ
ก็อยู่บนหลักคิดนี้แหละครับซึ่งสะท้อนภาพของธรรมชาติของมนุษย์ที่มีความหลากหลาย
โดยเฉพาะความหลากหลายทางเพศครับไม่ใช่แค่ชายกับหญิง
แต่ว่าเป็นบุคคลกับบุคคลเพราะว่าคนทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันท่านประธานครับ
สุดท้ายครับท่านประธาน การอยู่ร่วมกันมีชีวิตคู่ การสร้างครอบครัว การแต่งงานของมนุษย์เนี่ยครับ
ล้วนก่อเกิดจากความรักครับไม่ใช่สัญชาตญาณ
การที่คนคนหนึ่งนะครับจะรักกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยย่อมเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของและเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว
ดังนั้นกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันที่ล้าหลังที่บรรยัติมานานแล้ว
แล้วไม่ได้สอดคล้องกับธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยครับ
สมควรที่จะถูกปรับปรุงแก้ไขครับท่านประธาน
เพื่อให้สอดครับกับธรรมชาติอันหลากหลายของมนุษย์นี่เอง
และทำให้คนที่เขาเนี่ยรักกันอยู่แล้วเนี่ยครับ
ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ได้รับสิทธิต่างที่เขาพึงมี

ครับ ต่อไปนางสาวเบญจาแสงจันทร์ครับ
เรียนท่านประธานสภาดิฉันเบญจาแสงจันทร์
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ
ดิฉันจะขออภิปรายสนับสนุนในส่วนของร่างพระราชบัญญัติ
แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์

เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลและคณะ
ซึ่งรวมไปถึงอดีตเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของดิฉัน
ที่ร่วมเป็นคณะทำงานด้านการแก้ไข
พรบสมรสเท่าเทียมฉบับนี้ด้วยค่ะ
โดยข้อเสนอที่ดิฉันสนับสนุนในการขอแก้ไขร่างพรบฉบับนี้นะคะ
ก็เป็นไปเพื่ออบรับความหลากหลายทางเพศ
ภายใต้ฐานคิดที่ว่าคนทุกคนเท่ากันค่ะ
ตามคุณค่าหลักการความเสมอภาค
ซึ่งถือว่านี่เป็นหลักการของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ที่มนุษย์ทุกคนย่อมได้รับการรับรอง
ก็คุ้มครองจากกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันค่ะไม่ว่านะคะจะได้
ไม่ว่าคนนั้นนะคะจะมีเพศใดเชื้อชาติใดศาสนาใดภาษาใด
หรือมีถิ่นกำเนิดและความเชื่อทางการเมืองแบบใดก็ตามนะคะ
โดยกฎหมายนะคะจะต้องไม่ไปเลือกปฏิบัติ
และต้องไม่ไปมุ่งรับรองสิทธิ์เฉพาะคู่รักเพศเดียวกันเท่านั้นค่ะ
แต่ร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
หรือที่เราเรียกกันสั้นว่าพรบสมรสเท่าเทียมฉบับนี้
เป็นการรับรองสิทธิ์ของคนทุกคนค่ะ
เพื่อนำไปสู่การที่บุคคลจะสามารถสมรสได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ท่านประธานคะเพื่อนสมาชิกของดิฉันผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลนะคะ
อภิปรายสนับสนุนในเรื่องหลักของการที่ทำไมต้องมีพรบสมรสเท่าเทียม
เพื่ออบรับมนุษย์ทุกคนอย่างเสมอภาคกันไปแล้ว
และได้อภิปรายถึงสิทธิ์ในการก่อตั้งครอบครัวของมนุษย์ทุกคน
รวมไปถึงบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วย
ว่านี่เป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งครอบครัวในรูปแบบใดก็ตาม
ซึ่งการใช้ชีวิตร่วมกันของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ
ก็ถือเป็นการก่อตั้งครอบครัวอีกรูปแบบหนึ่งด้วยค่ะ
เพื่อนสมาชิกของดิฉันนะคะก็ได้อภิปรายถึงความหลากหลายทางเพศ
กับมุมมองมิติสังคมและพูดถึงการอภิปรายว่า
สมรสเท่าเทียมไปช่วยส่งเสริมในเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ให้กับประเทศในแง่ใดบ้าง

ถ้ากฎหมายมีความมั่นคงเป็นธรรมสร้างความรู้สึกปลอดภัย

เขาก็จะมีความมั่นใจในการที่จะก่อร่างและก็สร้างครอบครัว
ลงทุนกับสิ่งที่เขารักด้วยกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถ
ซื้อประกันหรือซื้อทรัพย์สินต่างร่วมกัน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะสามารถที่จะปลดล็อกเรื่องเศรษฐกิจให้เติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างเต็มศักยภาพด้วยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะเพื่อนสมาชิกของดิฉันก็ได้อภิปรายในถึงหลักการของในทุกประเทศ

ที่อนุญาตให้คู่รักที่มีความหลากหลายทางเพศได้สมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
และทำให้เราทราบว่าหลายประเทศเลยนะคะที่ให้ความสำคัญและตระหนักร่วมกัน
ถึงความจำเป็นในการที่จะตรากฎหมายเพื่อรับรองสถานะการใช้ชีวิตร่วมกัน
ของบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยค่ะ
ดังนั้นนะคะนี่จึงเป็นการยกระดับความก้าวหน้าทางกฎหมายของไทยค่ะ
เพื่อปรับกฎหมายให้สอดคล้องกับปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและอนุสัญญาอีกหลายฉบับ
ไม่ว่าจะเป็นกติการะหว่างประเทศที่ว่าด้วยเรื่องของสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง
หรือไม่ว่าจะเป็นกติการะหว่างประเทศที่ว่าด้วยสิทธิทางการค้าสังคมและวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ
ไม่ว่าจะเป็นอนุสัญญาที่ว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติในทุกรูปแบบต่อสตรี
และไม่ว่าจะเป็นอนุสัญญาที่ว่าด้วยสิทธิเด็ก
และนี่เองค่ะเป็นสิ่งที่เพื่อนสมาชิกของพรรคก้าวไกลและดิฉันได้ชี้ให้เห็นไปแล้วว่า
ทำไมเราต้องสนับสนุนร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
หรือที่เรารู้จักกันในนามว่าพรบสมรสเท่าเทียม
ในส่วนของดิฉันนะคะท่านประธาน ดิฉันจะขอใช้โอกาสนี้ในการที่จะสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านทุกคน
และสื่อสารกับผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้ว่าถึงเวลาแล้วค่ะ
ว่าสังคมไทยจะต้องยอมรับความเป็นจริงในสังคมนี้
รวมไปถึงทุกสังคมในโลกใบนี้ค่ะที่มีผู้คนที่มีความหลากหลายทางเพศ
อยู่มากเกินกว่าที่เราจะถูกครอบงำด้วยการถูกแบ่งแค่เพศชายและหญิงเท่านั้น
ท่านประธานคะเราต้องยอมรับความจริงค่ะว่าความรักการแต่งงานและการใช้ชีวิตคู่
รวมไปถึงสิทธิ์ที่จะสร้างครอบครัวไม่ได้เกิดขึ้นมานะคะ
จำกัดอยู่แค่คู่รักแค่ชายหญิงเท่านั้นเลยค่ะ แต่ท่านประธานคะนี่มันเกิดขึ้นอะไรกับสังคมไทยเราคะ
ที่กลายเป็นว่าในวันนี้เนี่ยสังคมไทยยังไม่ยอมรับกับการปรับตัว
และยังไม่ยอมรับกับกฎหมายฉบับนี้แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าคับแคบนะคะ
ที่กฎหมายของเราเนี่ยมีความแข็งตึงจนเกินไป
และยังไม่ยอมให้มีการปรับตัวให้เหมาะสมกับบริบทสังคมไทยและสังคมโลกอีกด้วย
ดังนั้นนะคะท่านประธานเราในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติค่ะ
ผู้มีหน้าที่ที่ทำหน้าที่ออกกฎหมายแทนพี่น้องประชาชนในการปรับและออกแบบกฎหมาย
ให้ตรงตามข้อเท็จจริงของสังคมและบริบทโลกที่เปลี่ยนไป
เราทุกคนในที่นี้ในฐานะผู้แทนราษฎร จึงต้องเปิดรับกระแสโลกค่ะ
และอย่าได้ทำตัวตกขบวนประวัติศาสตร์อีกต่อไป
นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญค่ะท่านประธาน ร่วมกันรับร่างพรบสมรสเท่าเทียมฉบับนี้
แก้ไขกฎหมายให้โอบรับทุกคนในสังคมอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ให้มนุษย์ทุกคนได้ใช้ชีวิตอย่างปกติและเรียบง่าย
เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งบนโลกนี้นะคะจะสามารถสร้างครอบครัวและใช้ชีวิตคู่ของเขาได้ค่ะ
โดยที่เขาจะได้รับสิทธิ์ขั้นพื้นฐานทางกฎหมายโดยไม่มีข้อจำกัดทางเพศอีกต่อไปด้วยนะคะ
ท่านประธานค่ะ สุดท้ายในห่วงยามที่ประชาชนทุกคนนะคะ
ต่างรู้สึกสิ้นหวังกับความยากลำบากในการที่จะเรียกร้องแม้แต่สิทธิ์ขั้นพื้นฐานในชีวิตของมนุษย์
ดิฉันคิดว่านี่ถึงเวลาแล้วค่ะที่สภาผู้แทนแห่งนี้
เราจะต้องพิสูจน์กันจริงๆว่าพื้นที่แห่งนี้นะคะยังเป็นพื้นที่แห่งความหวัง
ยังเป็นพื้นที่แห่งความฝันให้กับผู้คนทุกคนและทุกกลุ่มได้อย่างเท่าเทียมกันหรือไม่
และช่วยกันฟังเสียงของประชาชนค่ะไม่ใช่แค่คนรุ่นเรานะคะท่านประธาน
แต่เราต้องยืนหยัดเพื่อคนรุ่นลูกรุ่นหลานเราในอนาคต
แล้วช่วยกันยืนยันค่ะว่าคนรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา
เขาจะต้องไม่ถูกเหยียบย่ำลดทอนและเลือกถูกปฏิบัติ
ถูกโกงความเป็นมนุษย์และตัดตอนความความฝันของพวกเขาอีกต่อไปนะคะ
ดิฉันนะคะไม่ได้อภิปรายเพื่อร้องขอ
ไม่ได้อภิปรายเพื่อเรียกร้องหรือขอร้องต่อสมาชิกทุกท่าน
แต่ดิฉันต้องการอภิปรายเพื่อทวงสิทธิ์
และทวงคืนสิทธิ์อันชอบธรรมนี้ให้กับมนุษย์ทุกคน
ซึ่งเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานเองค่ะที่มนุษย์ทุกคนมีอยู่แล้ว
ทวงคืนสิทธิ์ให้กับพวกเขาคืนชีวิต
คืนความฝันให้กับพวกเขาทุกคน
โดยขอให้สมาชิกทุกท่านร่วมกันรับร่างพรบสมรสเท่าเทียมฉบับนี้ด้วยค่ะ

ครับ ต่อไปคุณมณพรเจริญศรีครับ

จังหวัดนครพนมจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
ท่านประธานค่ะดิฉันจะขออภิปราย
ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีความน่าสนใจที่ได้พูดถึงการสมรส กันของชายหญิง
หรือบุคคลสองคนที่เป็นเพศเดียวกันสามารถมั่นหรือสมรสกันได้ตามกฎหมายค่ะ
ท่านประธานค่ะพอดิฉันเห็นร่างพรบฉบับนี้
ฉันต้องถือต้องบอกว่าเป็นความท้าทายของการผลักดันกฎหมาย
ที่จะต้องผ่านอุปสรรคและก็หลายขั้นตอน
แม้ว่าวันนี้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากค่ะ
แต่ทุกคนก็คงต้องตระหนักนะคะว่าการสมรสเท่าเทียมกัน
เป็นเรื่องของคนทุกคนสังคมมีความหลากหลาย
ทางเพศแต่พวกเราทุกคนก็ต้องรวมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ
ที่จะทำให้ทุกฝ่ายช่วยกันที่จะสามารถผลักดันสังคมนี้
ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเท่าเทียมทางเพศได้
ฉันเชื่อมั่นค่ะว่าการขับเคลื่อนทางสังคม
ที่มีความเห็นขัดแย้งกันแล้วก็เป็นความสวยงาม
ระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นการปักทงความคิด
ในภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนนั่นก็คือการมองลึกลงไป
ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่ประชาชนควรจะได้รับ
ภาคประชาชนเองคงต้องออกมาช่วยกันสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมค่ะ
ท่านประธานค่ะ สมรสเท่าเทียมกันเป็นหลักสิทธิมนุษยชน
สิทธิของการก่อตั้งของครอบครัว หรือความเรียบง่ายที่มนุษย์คนหนึ่ง
ที่จะสร้างครอบครัวโดยไม่มีข้อจำกัดและการกำหนดให้
บุคคลทุกคนได้รับการรับรองสิทธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิทธิของการมั่น
สิทธิในการจดทะเบียนสมรส สิทธิในการจัดการทรัพย์สิน
ในการจัดการทรัพย์สินของคู่สมรส ซึ่งการแก้ไขนี้
จะทำให้ทุกคนได้รับความเท่าเทียมกันและได้รับการรับรองและคุ้มครองทาง
กฎหมายค่ะ จะสอดคล้องกับความเสมอภาค
ต่อกฎหมายและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ค่ะท่านประธาน
ดิฉันจะขอพูดถึงความเสมอภาคต่อกฎหมาย ซึ่งมีความซับซ้อนแล้วก็มีข้อขัดแย้งอยู่
เป็นจำนวนมากแม้ว่าสังคมของคนบางกลุ่ม
จะยอมรับบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ แล้วก็มีความชิงชัง แล้วก็มีอคติ
ต่อผู้คนที่ มีความหลากหลายทางเพศเช่นมีความอคติต่อกลุ่มคน
ปฏิบัตินะคะด้วยสาเหตุที่เกิดขึ้นดิฉันก็อยากจะยกตัวอย่าง
กรณีสังคมไทยปัจจุบันนี้นะคะว่าจะเห็นว่าสังคมไทยมีความปลอดภัย
ในชีวิตทรัพย์สินน้อยลงเพิ่มการก่อเหตุในเรื่องของอาชญากรรม
ยกตัวอย่างจะเห็นว่าในที่สาธารณะขณะนี้ก็มีการก่อสร้างห้องน้ำ
เกิดขึ้นหลายแห่งค่ะ นอกจากนั้นค่ะในประเด็นที่สอง
ฉันมองว่าสังคมไทยถูกมองว่าหากสมรสเท่าเทียมกัน
ในชีวิตจริงจะมีผลต่อโครงสร้างจำนวนประชากรของประเทศอาจจะลดลง
เนื่องจาก การที่ทำให้ประชากรลดลงนั่นก็เพราะว่า
เดียวกันสามารถแต่งงานกันได้ จะส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศ
ในภาพรวมต่อไปในอนาคตค่ะ อย่างในกรณีที่สามค่ะท่านประธาน
หรือว่าอัตลักษณ์ทางเพศที่ถือว่าไม่สอดคล้องกับสังคมไทยซึ่งเป็นมาตรฐาน
ทำให้กลุ่มเหล่านี้ต้องเผชิญกับการไม่ยอมรับของบุคคลในครอบครัว แล้วก็ไม่เป็นไปตามบรรทัดฐานของสังคม แล้วก็ไม่ได้ยอมรับต่อ
ชื่อเสียงวงตระกูลอาจจะทำให้เสื่อมเสียต่อวงตระกูลในอนาคตค่ะ ท่านประธานคะสามตัวอย่างที่ดิฉันได้ยกตัวอย่าง
หากในอนาคตกฎหมายการสมรสเท่าเทียมกันนี้ ผ่านที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรและถูกนำมาใช้จริง
ดิฉันเชื่อว่าสังคมจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นการเปิดพื้นที่ให้กลุ่มเพศที่มีความหลากหลาย ยอมรับความเสมอภาคทางเพศ
และเป็นส่วนหนึ่งที่จะเสริมสร้างสังคมไทยให้มีรอยยิ้ม มีความเห็นต่าง เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และนำมาซึ่งความรักความสามัคคีจากความหลากหลายทางเพศนี้ก็จะส่งผลให้เราเคารพในความเป็นตัวตนของกันและกันมากขึ้นค่ะ
แต่ฉันมองว่าการพิจารณาร่างพรบในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพ
การสมรสเท่าเทียมกันจึงจะทำให้สังคมไทยอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจกันและตระหนัก
ว่าสิทธิในการก่อตั้งครอบครัวของสิทธิมนุษยชน
ซึ่งเป็นปัจเจกบุคคลประเทศใดก็ตามควรจะได้รับรองจากรัฐค่ะ
ท่านประธานคะดิฉันในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดิฉันจะไม่อภิปรายลึกลงไปในรายละเอียดของแต่ละมาตรา
แต่ดิฉันได้ลุกขึ้นมาแสดงความเห็นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความเห็นของสมาชิกในพรรคเพื่อไทย
ฉันจึงขอรับหลักการร่างพรบสมรสเท่าเทียมกันฉบับนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ต่อไปคุณสรันทิมสุวรรณ
ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย
วันนี้จะขออภิปรายสนับสนุนร่างแก้ไขพระราชบัญญัติ
เพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ที่เราเรียกกันว่า กฎหมายในการทำให้การสมรสนั้นเท่าเทียม
ท่านประธานครับผมขอย้อนไปสักนิดหนึ่ง จ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการพูดเรื่องนี้ในรัฐสภา
จริงๆถ้าย้อนกลับไป ช่วงเวลา สิบยี่สิบ ปีก่อน
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็เคยมีการยกประเด็นนี้ขึ้นมา
แต่ในสังคมในตอนนั้นความเข้าใจหลายอย่าง
ยังไม่กว้างขวางมากพอที่จะทำให้เกิดการผลักดันจนเป็นรูปธรรมได้
แต่ว่าในปี สองพัน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อผลักดันการสมรสและก็ผลักดันสิทธิของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ
ให้มีความเท่าเทียมกับประชาชนทุกคน
แต่ก็น่าเสียดายครับเพราะว่าในปีนั้นที่กำลังมีการผลักดันเรื่องนี้อยู่
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีการรัฐประหารไปซะก่อน
แล้วก็ไม่มีการพูดถึงหลังจากนั้น
ร่างแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
แล้วผมหวังว่านี่คงจะเป็นการแก้ไขจริงสักครั้ง
หลังจาก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เราเจออุปสรรคมากมายในการทำให้เรื่องพื้นฐานมากๆ
อย่างความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องยาก
ถ้าเราย้อนกลับไป คำว่าการแต่งงานคำว่าความรักต่างๆนานาเนี่ย
มันก็ไม่ได้มีคำว่าเพศมาเกี่ยวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มันก็ควรจะเป็นคำว่าบุคคลอย่างที่ร่างนี้พยายามเสนอ
ผมขอฝากนิดนึงนะฮะถ้าท่านรัฐมนตรี บอกว่าอยากจะขอไปศึกษา สักหกสิบวัน
ผมบอกเลยครับว่าร่างนี้ท่านไม่ต้องใช้เวลาถึงหกสิบวันหรอกครับ
ถ้าท่านอ่านจริงเนี่ย ผมให้สิบนาทีท่านก็เข้าใจหมดแล้ว
เพราะสิ่งที่เขาต้องการที่จะแก้ไข เพียงแค่แก้คำที่บ่งชี้ถึงเพศสภาพ
ไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงบิดามารดาต่างๆให้ใช้คำว่าเป็นบุคคล
ซึ่งทำให้ทุกคนเท่าเทียมกัน ท่านไม่ต้องใช้เวลา หกสิบ วัน ท่านไม่ต้องใช้เวลา หกสิบ วันเลยครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากให้ท่านลองคิดดูสักครั้งว่าจริงๆถ้าเรารับเลยมันก็ได้นะฮะ
ทีนี้กลับมาครับเหตุผลเนี่ยหลายท่านอภิปรายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางการแพทย์
ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเรื่องการส่งเสริม เรื่องธุรกิจต่างๆที่เพื่อนสมาชิกได้พูดไป
แต่หลักสำคัญนะครับท่านประธาน มันก็คงจะต้องถามว่าทำไมเราต้องกำหนดตั้งแต่แรก
ทำไมมันต้องกำหนดตั้งแต่แรกว่าต้องเป็นชายหญิงแต่งงานกัน
ผมจะไม่ลงไปเรื่องรายละเอียดการมั่นการอะไรต่างๆที่อาจจะมีการพูดกันบ้าง
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปมันก็เป็นไปตามบริบทของสังคมเป็นความเชื่อในช่วงเวลาที่ออกกฎหมายนั้นๆ
แต่ว่าตอนนี้ครับโลกพัฒนามาถึงขนาดนี้แล้ว ตอนนี้เรามีสิ่งใหม่ๆมากมาย
แล้วทำไม กฎหมายที่แค่จะทำให้เรา ก้าวทันโลก ไม่ใช่นำไปด้วยนะครับ
นี่แค่ก้าวตามโลก เพราะว่าที่อื่นสามารถเข้าใจและยอมรับเรื่องราวเหล่านี้ได้อยู่แล้ว
และการแก้ไขในรัฐสภาของเราเนี่ย ผมมองว่านี่ก็ไม่ใช่ก้าวที่ยิ่งใหญ่
แต่เป็นการเริ่มต้นที่สำคัญ ในการที่เราจะพูดได้เต็มปากว่าประเทศเราทุกคนเท่าเทียมกันจริงๆ
สิทธิในการที่เราจะดูแลคนรักของเรา ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม
ไม่ว่าจะเป็น สิทธิในการที่จะตัดสินใจในยามวิกฤต สิทธิในการเป็นเจ้าของบางอย่างร่วมกัน
อันนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน ไม่ควรจะต้องเป็น สิทธิที่ถูกกำหนดด้วย
ข้อกำหนดที่เราไม่สามารถเลือกได้ ไม่มีใครสามารถเลือกได้ว่าเราจะเกิดมาด้วยเพศสภาพแบบไหน
แต่การเจริญเติบโตการที่เราอยู่บนโลกใบนี้ทำให้เรารู้ตัวเอง และมันทำให้เราพัฒนามากขึ้น ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น
แล้วมันควรจะเป็นสิ่งนี้หรือเปล่าครับที่เราจะเอามาให้ความสำคัญในการออกกฎหมาย
โดยเฉพาะกฎหมายที่เป็นความสำคัญระหว่างคนสองคนหรือการสร้างครอบครัว
ผมแค่อยากจะให้สมาชิกทุกท่านผมเชื่อว่าทุกท่านเข้าใจ
และผมเชื่อว่าทุกท่านก็จะยอมรับแล้วก็สนับสนุนร่างนี้
เพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับท่านประธานว่าทำไมเราจะไม่รับร่างนี้
ต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกบางท่านที่อาจจะเป็นเรื่องความเชื่อทางศาสนาอันนี้ผมได้เข้าใจ
แต่ถ้าเราพูดในพื้นฐานทั่วไป มันมีเหตุผลอะไรที่เราจะต้อง ไม่รับ
มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่สามารถแก้ไข ให้ คนที่เขาต้องการความเท่าเทียม
เขาไม่ต้องการอภิสิทธิ์มากกว่าเรา และการแก้ไขเนี่ยครับก็ไม่ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบอะไรเลย
สิ่งที่เขาได้เพียงแค่ทำให้กลุ่มที่ยังไม่ได้รับสิทธิและเสรีภาพเท่ากับคนอื่นสามารถทำได้
ที่ผมพูดมายืดยาวขนาดนี้ผมอยากจะย้ำอีกครั้งนะครับว่า
ถ้าอยากจะเอาไปศึกษาจริงๆนะฮะ ผมบอกเลยว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้เวลา หกสิบ วันจริงๆ
แล้วหกสิบวันแล้วกว่าเราจะกลับมาในสภาแห่งนี้
ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็จะเห็นด้วยเนี่ย
อยากลองว่าไหนวันนี้เราก็มาแล้วนะฮะ
ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้มันรับให้มันจบในวันนี้นะฮะ
เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นให้สิทธิที่เท่าเทียมกับประชาชน
ที่เขาสมควรได้รับมาตลอดเวลาที่ผ่านมา

ต่อไป ขอเชิญนางสาวกวินาถตาขีครับ

ผมกวินาตาคีสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
จังหวัดชลบุรีพรรคพลังท้องถิ่นไทยครับ
ผมขออภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติ
แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์

ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม
ในหมวดของ กฎหมายครอบครัว

การสมรส และอื่นๆ
ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้กับชาย

หรือกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับ
ได้มีโอกาสได้สมรสกันอย่างเท่าเทียม
และทำให้ได้รับสิทธิต่าง

พรรคพลังท้องถิ่นไทยได้มีนโยบาย

ฉะนั้นในพรบฉบับนี้

พร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่

ผมเองเป็นหนึ่งคนที่จัดอยู่ในกลุ่ม

ของคนหลายคนนะฮะที่ไม่ได้นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้

อยากจะให้มีการแก้กฎหมาย
ที่รับรองสิทธิของบุคคล

ของการนำไปสู่การแก้ไขใน

การสนับสนุนหรือรับหลักการ
เพื่อนำใจนำไปพิจารณาต่อ

มีสิทธิมีสวัสดิการมากมาย

สิทธิในการรักษาพยาบาล

สิทธิในการได้รับค่าชดเชยต่าง
สิทธิในการที่จะขอเครื่องราชอิสริยพร

เปิดช่องให้กับคู่สมรส

ไม่ได้เปิดช่องให้กับกลุ่มคนที่
เป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศเลย

ในกลุ่มของผู้มีความหลากหลายทางเพศ

ซึ่งผมมองว่ามันไม่ยุติธรรม
เพราะสิทธิ์ตรงนี้ควรที่จะได้รับ

คือการเปิดโอกาสให้กับ

เขาสามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับครอบครัวของเขาได้

หรือดำเนินกิจการธุรกิจต่าง

สามารถที่จะเติบโตในอนาคตของเขาได้

รวมไปถึงคำดูถูกดูแคลน

กลุ่มของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศนั้นเป็น

สุดท้ายนี้นะครับผมและพรรคพลัง
ถิ่นไทยพร้อมที่สนับสนุน

ร่วมใจ ลง รับมติ รับหลักการในครั้งนี้ด้วยครับ
ท่านครับผมขออนุญาตเวลาของรัฐสภาแห่งนี้นะครับที่จะอธิบายถึงความสำคัญในอีกมิติหนึ่งของร่างพรบสมรสเท่าเทียมฉบับนี้ครับ
ผ่านท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกรวมถึงพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านในขณะนี้นะครับ
ท่านประธานครับปัจจัยที่เราจะตัดสินเห็นด้วยหรือจะปฏิเสธกฎหมายฉบับนี้

คำแรกคือคำว่าความรักครับแล้วก็คำว่าความกลัว
หมายความว่าถ้าเราจะสนับสนุนกฎหมายฉบับนี้
เราจะสนับสนุนก็ต่อเมื่อเรามีความรักครับความรักต่อ เพื่อนร่วมชาติทุกคน
แต่ถ้าเราจะปฏิเสธกฎหมายฉบับนี้เราก็จะปฏิเสธมันด้วยความกลัว
ความกลัวที่จะเห็นความเท่าเทียมเกิดขึ้นในสังคม
สังคมที่นิยมแต่เรื่องของชนชั้นมาตั้งแต่โบราณ

กฎหมายฉบับนี้ครับหากพิจารณาดีๆนะครับจะพบว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการแต่งงานครับนี่ไม่ใช่เรื่องของเพศสภาพ
ไม่ใช่เรื่องของ แอล จี บี ที คิว พลัส นี่ไม่ใช่เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีอะไรเลย ในความเป็นจริงแล้วการสมรสเท่าเทียมมันเป็นเรื่องของอิสรภาพ เรื่องของเสรีภาพที่
ของประชาชนทุกคน สิทธิ์ในการเลือกด้วยความสมัครใจ
ว่าจะชอบอะไรจะรักอะไรจะอยู่กับใคร

มันจึงเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน
ที่ประเทศประชาธิปไตยควรมีให้กับประชาชนของเขา
ท่านประธานครับ วัฒนธรรมประเพณีเป็นเรื่องที่ดีครับ
แต่จะมาปิดกั้นเสรีภาพก็คงจะไม่ได้

คงจะไม่มีใครอนุรักษ์ถึงขนาดเอ็กซ์ตรีม
ขนาดจะนุ่งจงกระเบนไปทำงานใช่ไหมครับ

ที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าร่างกฎหมายฉบับนี้

คำแนะนำในคำพิพากษาจากสารรัฐธรรมนูญ
เสนอแนะให้ฝ่ายนิติบัญญัติออกกฎหมาย
Plus นะครับเพราะว่าต้องพูดตามตรงครับ

สังคมครับที่ตั้งข้อสงสัย
ตั้งคำถามกับคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูล

สูงกว่ากฎหมายรัฐมนูล

กลุ่มหนึ่งในประเทศนี้มีค่ามากกว่าความรักของประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งในประเทศนี้
ถึงวันนี้ครับสังคมก็ตั้งคำถามกันเยอะแยะไปหมดครับว่า
แค่ปล่อยให้เขาแต่งงานกันเนี่ยมันจะอะไรนักหนา
ปล่อยให้เขาแต่งงานกันเนี่ยมันจะหนักหัวใคร
ปล่อยให้เขาแต่งงานกันเนี่ยประเทศมันจะสูญเสียอะไร

ผมก็ต้องขอตอบความสงสัยเหล่านั้นครับว่า
มีสิทธิ์พังครับแต่ไม่ใช่ประเทศพังครับ
แต่เป็นระบบชนชั้นที่เขาสร้างกันไว้ต่างหากมันอาจจะพังก็ได้
และนี่คือความกลัวที่ผมพูดถึงครับ
แต่อย่าโต้ตอบความกลัวนั้นด้วยการปฏิเสธเรื่องนี้เพียงเพื่อจะรักษาสถานะของตัวเองเอาไว้
จะรักษาสถานะอันสูงส่งสถานะที่ตัวเองคิดว่าเหนือกว่าคนอื่นเนี่ย

ถ้ากลัวว่าความเท่าเทียมทางเพศมันเกิดขึ้นในประเทศนี้

กลัวจะกระอักเลือดตายว่าวันใดวันหนึ่งที่สถานะที่เหนือกว่านี้

ความ ภาคภูมิอกภูมิใจในความแมนความเป็นชาติบุรุษที่องอาจ
อกผายไหล่ผึ่งมันจะถูกลดทอนลงไป
พวกเขากลัวว่าต่อไปจะไม่ได้เรียกคนกลุ่มหนึ่งว่า
ไอ้พวกตุ๊ดพวกกระเทย พวกวิปริต
ที่มันจะแสดงถึงความสูงทรงที่มากกว่าของพวกเขาได้อีก
พวกเขากลัวครับว่าต่อไปจะไม่ได้หัวเราะร่าเริง
เวลาที่ดู ทีวีเห็นนักแสดงตลกในทีวี
แต่งหน้าทาปากใส่วิกเสริมหน้าอกมาแสดงถึงความผิดปกติทางกายภาพที่เกินจริง

ถึงแม้เรื่องตลกร้ายนี้มันจะสะท้อนระบบชนชั้นในสังคมไทย
ที่ทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนกลุ่มหนึ่งในประเทศนะครับ
แต่มันก็เป็นความกลัวที่เป็นเหตุให้ท่านปฏิเสธเรื่องนี้
ท่านประธานครับจริงๆแล้วต้นทางหรือเชื้อที่มันทำให้เกิดความรักหรือความกลัวเนี่ย
ประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของมุมมองเท่านั้นเองครับ

ถ้าท่านแหงคอมองขึ้นไปจากข้างล่างเนี่ย

จริงๆท่านจะไม่มีความเห็นใดๆต่ออะไรต่ออะไรเลยนะครับ
เพราะท่านมองจากมุมของคนที่ชั้นต่ำกว่า
แต่ถ้าท่านมองด้วยการที่ก้มหน้าลงมามองคนจากข้างบนเนี่ย
ท่านก็จะตัดสินเรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็วทันที
ชะตากรรมของร่างกฎหมายนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความเมตตาของท่าน
ความปรานีของท่านไม่ก็ขึ้นอยู่กับความกลัวของท่านทั้งหลาย
เพราะท่านทั้งหลายคือชนชั้นนำของสังคม
แต่ถ้าท่านมองคนอื่นมองเพื่อนมนุษย์แบบที่เราต้องการเห็น

คือมองทุกคนในระดับสายตา
มองเพื่อนร่วมชาติในมุมระนาบขนานไปกับพื้นโลก
ท่านจะเห็นว่ามนุษย์แท้จริงแล้วทุกคนเท่ากันครับ
ด้วยมุมมองนี้ท่านจะเห็นว่าไม่มีใครสูงกว่าใคร

ไม่มีใครมีค่ามากหรือมีค่าน้อยไปกว่ากัน
ไม่มีอาชีพไหนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากหรือน้อยกว่ากัน
ด้วยมุมมองนี้เรื่องการแต่งงานเรื่องเพศสภาพเรื่องกฎหมายวัฒนธรรมประเพณี
กลายเป็นเพียงภาพเบลอครับที่ไม่ได้สละสำคัญอะไร
เท่ากับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเพื่อนร่วมชาติ
เมื่อใดนะครับที่ท่านมองคนอื่นในระดับสายตาเดียวกับที่พวกเรามอง
ท่านจะตำหนักได้ทันทีครับว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย
แต่กฎหมายฉบับนี้รองรับสิทธิ์ให้กับคนทุกคนต่างหาก
นี่คือกฎหมายเพื่อคนทุกคนในประเทศ
บอกว่าคนทุกคนเนี่ยจะมีอิสระที่จะเลือกชอบอะไรก็ได้
จะรักอะไรก็ได้จะอยู่กับใครก็ต้องอยู่ได้
เพราะทุกคนเท่ากัน ซึ่งมันไม่มีทางเกิดขึ้นครับ
ถ้าหัวใจของท่านเนี่ยยังไม่เกิดความรักต่อเพื่อนมนุษย์
ซึ่งอยู่ร่วมชาติร่วมสังคมเดียวกันนี้
ผมหวังว่าเพื่อนสมาชิกรวมถึงพี่น้องประชาชนนะครับ
ที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยจะสนับสนุนหลักการของกฎหมายฉบับนี้
หากติดประเด็นไหนเนี่ยในข้อกฎหมายเราไปว่ากันในชั้นกรรมธิการครับ
แต่ความฝันที่จะเห็นสังคมที่เท่าเทียม
เห็นคนที่เท่ากันคือหลักการที่ประเทศนี้

ต่อไปคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ

พิธาริมเจริญรัฐบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล

ที่จะขอเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์สภา

โดยสสธัญวัฒน์กมลวงวัฒน์
แล้วก็อดไม่ได้ครับที่ในฐานะหัวหน้าพัก
จะพูดแทนสสธันวารินผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ไป
เป็นคนที่คอยริเริ่มในการต่อสู้

เพื่อการความเท่าเทียมในการสมรสของพี่น้องประชาชน

ท่านท่านวารินพูดกับผมอยู่เสมอครับว่า

สิทธิในการสร้างครอบครัวของทุกคน
ตั้งแต่เกิดไม่ควรมีกฎหมายใด
มาปิดกั้นสิทธิมนุษยชน
ขั้นพื้นฐานของทุกคนได้

ที่สภาแห่งนี้เป็นเหมือนกับสถานที่

มีหน้าที่ที่จะต้องผ่านกฎหมาย

อันนั้นเป็นหน้าที่ของผู้แทนรัศดรอย่างผม

ที่สภาของเราทำหน้าที่เหมือนเป็นกระจกสะท้อนสังคม
ว่าเราอยู่กันในประเทศแบบไหน

การที่ผมได้มามีส่วนร่วม
ในนาทีประวัติศาสตร์ของสภา

เป็นการส่งสัญญาณไปยังพี่น้องประชาชน
เป็นการส่งสัญญาณไปยังประชาคม

ยังมีความเป็นไปได้ในความก้าวหน้า

ยังมีความมีเอกภาพในความหลากหลายนั้น

ความหลากหลายที่เรา ภูมิใจนักภูมิใจหนา

ความหลากหลายกับความเท่าเทียมไม่มาอยู่คู่กัน

และนี่คือสิ่งที่เราได้ปักหมุดลงไปในสภาแห่งนี้แล้ว

และเป็นสิ่งที่เราในฐานะรัฐสภาไทยได้พูดต่อประชาคมและประชาคมโลกแล้ว
ว่าประเทศไทยมีคุณค่าแบบไหน

เวลาที่เหลือมีอยู่ไม่มาก

ที่สู้ในเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ

ว่าสังคมได้เปลี่ยนไปแล้ว

ขอโทษกับคน หลายกลุ่ม
ที่เป็นครอบครัวกันมา

แต่ในนาทีที่ต้องชี้เป็นชี้ตาย

ควรที่จะรักษาพยาบาลคู่ชีวิตของเขา

สำหรับครูที่มี

ไม่เหมือนกับเพศที่ได้เกิดมา

ให้มีคอนเทนต์แบบนี้อยู่ในประเทศไทย

สื่อสารไปยังกับคนรุ่นผม

ที่กำลังต้องการที่จะสร้างชีวิต

เขามีโอกาสสิทธิเท่าเทียมกับผู้แทนทุกคนในนี้

มีสิทธิในการที่จะบริหารทรัพย์สินแทนกันและกัน
เมื่อไม่มีคนที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้

อีกมากมายมหาศาลในประเทศไทย
ที่ยังพยายามทำความเข้าใจกับตัวเองอยู่
ว่าทำไมเสียงที่เขาบอกตัวเอง
ในวัยหกเจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบสิบขวบ

กับสิ่งที่เสียงจากภายนอก
สังคมภายนอกกำลังพูดกับเขาอยู่

อยู่ในห้องเงียบคนเดียว

และผู้ปกครองที่มีบทสนทนา

เยาวชน รุ่นลูกรุ่นหลาน

สภากำลังบอกว่าสังคม

เปลี่ยนแปลงอะไรประเทศนี้ครับสังคมเขาเปลี่ยนไปแล้ว
เรามีหน้าที่ตามสังคมให้ทันแค่นั้นเอง
แล้วเขาจะสามารถที่จะใช้ชีวิต

ในวัยที่เขาอายุแค่สิบ สิบสองขวบ
ที่มีแต่บทสนทนา
แต่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเขาเองแม้แต่เพื่อนฝูง
สิ่งที่เขาจะต้องโดนตีตราโดยสังคมสิ่งที่เขาจะถูกประนาม
ถ้ากฎหมายฉบับนี้ไม่ผ่านจะเป็นสิ่งที่กฎหมายฉบับนี้
ทำให้เรื่องเหล่านี้หลีกเลี่ยงไปได้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา

มันคือมันคือกระจกสะท้อนที่เรากำลังบอกเยาวชน คนรุ่นลูกรุ่นหลานรวมถึงลูกสาวของผมด้วย
ว่าโทนในการที่เราอภิปรายและการที่เราลงคะแนนครั้งนี้
เป็นการบอกเขาว่าไม่มีอะไรที่ผิดปกติสำหรับเขา
เขาสามารถมีชีวิตแล้วก็มีอนาคตได้เท่ากับคนทุกคน
เพราะว่าคนทุกคนเท่ากันและนี่คือสิ่งที่เราจะเลือกปฏิบัติ
สิ่งที่เราจะไม่เลือกปฏิบัติในสังคมแบบนี้
นี่ต่างหากคือสิ่งที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องลงคะแนน
แล้วก็สนับสนุนให้มีพรบแบบนี้เป็นการเซ็ตโทนของสังคม
สุดท้ายครับท่านประธาน ผมอยากจะให้ความหวังกับเยาวชนคนหนุ่มสาวว่าเยาวชนคนใหม่ว่า ความเห็น
ด้วยความเห็นของกรมการปกครองต่อร่างพรบฉบับนี้ครับ
การแก้ไข ให้บุคคลไม่ว่าจะต่างเพศหรือเพศเดียวกัน
สามารถทำการสมรสกันได้ตามกฎหมาย
เป็นการรับรองสิทธิในความผูกพันของคู่รักเพศเดียวกัน
ให้เป็นคู่สมรสและการจัดการความสัมพันธ์ทางครอบครัว

คุณเศรษฐสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ท่านประธานครับ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
หรือที่ประชาชนเรียกกันว่าพรบสมรสเท่าเทียมที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้
เป็นหนึ่งในกฎหมายที่สำคัญและก้าวหน้า
และได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากที่สุดเป็นประวัติการ
เนื่องจากเข้ามามีผู้แสดงความเห็นในกฎหมายฉบับนี้ถึง ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน
และมีผู้เข้าชมถึง หนึ่งล้านสามแสนกว่าคน
และในขณะนี้นะครับก็ยังมีผู้คนอีกเป็นจำนวนมาก
ที่กำลังจับตามองการพิจารณาและเฝ้ารออย่างมีความหวัง
ให้กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้
ท่านประธานครับ เรื่องสมรสเท่าเทียมไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ
แต่เป็นหลักการที่มาจากพื้นฐานหลักการสากล
อย่างสิทธิในการสร้างครอบครัวและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนข้อสอง ข้อสิบหก
และหลักการยอกยากาต้าข้อ ยี่สิบ
ซึ่งรับรองว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ในการสร้างครอบครัว
โดยไม่ขึ้นกับวิถีทางเพศและอัตลักษณ์ทางเพศ

กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
ถูกแบ่งแยก กีดกัน
และลิดรอนสิทธิประกันนี้มาอย่างยาวนาน
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเพราะว่ากฎหมายเรื่องการมั่นและสมรสของไทย
ยังคงยึดติดกับจารีตและบริบทสังคม
ในช่วงที่มีการร่างประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่ง
ซึ่งก็ผ่านมาเกือบร้อยปีแล้ว

ที่กฎหมายซึ่งล้าหลังและไม่เข้ากับยุคสมัย
และไม่เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนนี้

ที่ผ่านมาประเทศไทยประชาสัมพันธ์มาตลอดว่า
เป็นสวรรค์ของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
และใช้ภาพลักษณ์นี้สร้างรายได้อย่างมหาศาล
พบว่าประชากรไทยที่เป็นกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ

และสร้างมูลค่าเศรษฐกิจได้ถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
ตัวเลขมูลค่าเศรษฐกิจนี้อาจสะท้อนได้ว่า
ภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรต่อความหลากหลายทางเพศของไทย
เม็ดเงินแก่เศรษฐกิจอยู่ไม่น้อยนะครับ
แต่เมื่อกลับมามองสิทธิและสวัสดิการ
กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศได้รับตามกฎหมายนั้น
กลับสวนทางกับภาพลักษณ์ที่เราสื่อออกไป
หลายๆคนอาจคิดว่าการผ่านกฎหมายฉบับนี้

คนที่มีความหลากหลายทางเพศได้สมรสกันเท่านั้น
ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับประเทศ
ทั้งยังเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณ
ภาษีที่เก็บได้จากพวกเขาก็จะลดลง
เนื่องจากสิทธิลดหย่อนจากคู่สมรส

สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงมายาคติ
และเป็นอคติของผู้ที่ปิดกั้น
กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
โดยไม่ได้คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมส่วนรวมของชาตินั้นเป็นหลัก
หากเราไม่มีอคติและศึกษาอย่างจริงจัง
ก็จะเห็นได้ว่าความจริงแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้น
เพราะงบประมาณที่ภาครัฐจะต้องเสียไปกับสวัสดิการ
และภาษีที่จะเก็บได้น้อยลง
เป็นจำนวนที่น้อยนิดมากเมื่อเปรียบเทียบกับมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ที่พวกเขาจะสร้างเพิ่มให้กับประเทศ
เมื่อมีการเปิดรับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศทางกฎหมาย
จากผลการวิจัยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการรวมกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
ชี้ให้เห็นว่าประเทศที่บุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ
ได้รับการยอมรับทางกฎหมายตามที่ระบุไว้ทางด้านขวานะครับ
เช่นการที่เพศเดียวกันสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้
หรือรับบุตรบุญธรรมร่วมกันได้

การเข้ามามีส่วนร่วมของกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศจะ

เมื่อเรามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่บางคนกังวลว่า
รัฐจะสูญเสียรายได้จากการลดหย่อนภาษี
หรือสวัสดิการของคู่สมรสของข้าราชการ
แต่หากเรามองในเรื่องของการลงทุนในมนุษย์แล้ว
เป็นกำไรของประเทศอย่างมหาศาลครับ

หากอ้างอิงข้อมูลจำนวนคู่สมรสจากระบบสถิติ

มีจำนวนคู่สมรส สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คู่
หรือ ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน คน
คิดเป็นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป

หากมีการสมรสของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
และหากลบกรณีที่สามารถลดหย่อนภาษีเงินได้

ภาษีที่เก็บได้จะลดลงไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท
และในส่วนของสำหรับของสวัสดิการ
การรักษาพยาบาลข้าราชการและพนักงานประจำของคู่สมรส
จากข้อมูลของงบกลางค่าใช้จ่ายในส่วนนี้

มีการเบิกจ่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันยี่สิบสาม ล้านบาท
และหากการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลของคู่สมรส
ของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
เท่ากับความน่าจะเป็นของคู่สมรสชายหญิง
สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลที่ต้องจ่ายเพิ่ม
อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท
คิดเป็นเพียง ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายทั้งหมดเท่านั้น

จากข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทย
จี ดี พี เฉลี่ยต่อหัวของประเทศไทยที่ปี หกสาม
อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้า บาทต่อคน
และหากเราเปิดรับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ

ก็จะทำให้ จี ดี พี ของประเทศไทยเพิ่มขึ้น สามเปอร์
หรือคิดเป็นจำนวนเงินถึง ห้าแสนหกพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท

ภาษีที่เก็บได้ก็จะมากขึ้นตามไปอย่างแน่นอน
ซึ่งหากเปรียบเทียบกับสิ่งที่รัฐลงทุนเพียง ห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท
ประเทศไทยจะได้ประโยชน์จากตรงนี้
อย่างน้อย ห้าแสนกว่าล้านบาท

เป็นการลงทุนในมนุษย์ที่ไม่เลวเลยใช่ไหมครับ

การต่อสู้ฝ่าฟันของพี่น้องประชาชน
ภาคประชาสังคมและองค์กรระหว่างประเทศ
ในเรื่องนี้ที่มีมาอย่างยาวนาน

บางคนถูกจับขังด้วยความรุนแรง
บางคนถูกยึดเครื่องมือทำมาหากิน
ประชาชนพยายามผลักดันทุกทางแล้วครับ
ทั้งบนถนน ทั้งบนโลกโซเชียล
ทั้งยังยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ผมไม่เห็นเหตุผลอะไรเลยในการที่จะปฏิเสธร่างพรบฉบับนี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้กฎหมายไทยมีความก้าวหน้า
การทำตามหลักสิทธิมนุษยชน
หรือแม้กระทั่งการเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจของประเทศไทย
สุดท้ายนี้ครับ เสียงโหวตจากเพื่อนสมาชิกเท่านั้น
ที่จะแสดงให้เห็นว่าท่านเห็นว่ากลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ

และท่านกำลังจะคืนสิทธิความเป็นมนุษย์ให้กับพวกเขา

ขอเรียนท่านสมาชิกเพื่อจะได้เตรียมตัวนะครับ
ว่ามีผู้อภิปรายอีกหกท่านดังต่อไปนี้ครับ
คุณสุกโนมทา นายแพทย์จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์
นายวิรัตวรสัสิริน นายกรวีปริศนานันทกุล
นายสิริพงษ์อังคสุขุลเกียรติ นายองอาจคล้ำไพบูลย์

ขออนุญาตที่ประชุมขอจบหกท่านนะครับ
แล้วจากนั้นจะ ขอมติที่ประชุมนะครับท่านประธานครับ
ผมผมได้ยื่นชื่อหน้าบันลังเป็นท่านที่เจ็ดท่านสุดท้ายครับ

ก็เป็นคนที่สิบเอ็ดในในฝ่ายรัฐบาลนะครับ
คุณจุลพันธ์อีกคนก็รวมทั้งหมดเจ็ดท่าน
ขออนุญาตที่ประชุมว่าขอจบเจ็ดท่านนี้นะครับ
เพื่อจะได้ลงมติต่อไปครับ
ต่อไปท่าน กรวีปริศนานันทกุลครับ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย

เรากำลังพิจารณา
เรื่องพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ซึ่งกฎหมายฉบับนี้เสนอโดยเพื่อนสมาชิก
คุณธัญวัฒน์กมลวงวัฒน์จากพรรคก้าวไกล
ผมต้องกลับเรียนท่านประธานครับ
ว่าผมเองในฐานะที่เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย
ในฐานะที่เราทำหน้าที่เป็นผู้แทนของประชาชน

สภาแห่งนี้ เราได้พิจารณากฎหมาย
ที่นำเสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ได้นำเอาความคิดเอาความต้องการของพี่น้องประชาชน

และมาพิจารณากันในสภาแห่งนี้
ผมฟังเพื่อนสมาชิกหลายท่านครับ

แล้วผมเองก็หลังจากที่ได้ฟังเหตุผลต่างๆแล้ว

เป็นเรื่องจริงที่เราคงไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยครับว่า
คนเรานั้นไม่สามารถที่จะเลือกเกิดเองได้
ตอนที่เราเกิดมาไม่มีใครแม้แต่คนเดียวบนโลกนี้หรอกครับ
ที่เกิดมาพร้อมกับความสามารถที่จะกำหนดเพศของตัวเองในวันที่เราลืมตามาบนโลกนี้ได้
แต่ทุกคนเมื่อลืมตามเกิดมาบนโลกนี้แล้ว
สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการเป็นมนุษย์คือ
เขาควรที่จะมีสิทธิ์มีเสรีภาพในการเลือกเส้นทางเดินของชีวิตของตัวเอง
ว่าเขาจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่
การเขียนกฎหมายเสนอกฎหมายฉบับนี้ผ่านให้สภาผู้แทนราษฎรนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งครับ
ที่จะตอบโจทย์สิทธิเสรีภาพของคนในการที่จะเลือกเส้นทางเดินของชีวิตของตัวเอง
ผ่านการเลือกเพศสภาพของตัวเอง
ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่ง รัฐบาลครับ ได้มีแนวความคิดที่จะเสนอพรบซึ่งเรียกว่าพรบคู่ชีวิต
แต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายจนทำให้รัฐบาลนั้นได้นำเอาเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นได้กลับไปทบทวน
วันนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่เพื่อนสมาชิกได้เสนอแก้ไขพรบ.
แก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือที่เราเรียกกันว่าสมรสเท่าเทียม
สาระหลักสำคัญของพรบที่มีการแก้ไขฉบับนี้เนี่ยมีการแก้ไขในหลายมาตรานะครับ
แต่สาระหลักสำคัญก็คือเป็นการแก้ไขข้อความจาก สามีภรรยาเป็นคู่สมรส
ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคู่สมรสแบบไหนก็แล้วแต่เป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศก็แล้วแต่
สามารถที่จะมั่นสามารถที่จะสมรสกันได้ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้รัฐบาลรัฐสภาเอง
พวกเราในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำเป็นครับ ที่ต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบ
และผมก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลครับ ที่ในวันนี้ท่านส่งได้ท่านส่งผู้แทนในคณะรัฐมนตรีมา
และแสดงเจตจำนงที่ชัดเจนว่า ท่านมีเจตนาที่จะรับกฎหมายฉบับนี้ไปเพื่อที่จะไปศึกษาไปเพิ่มเติม
เพราะอะไรครับ ผมเองเห็นว่าในการแก้ไขมีหลายมาตราครับ และผมก็เชื่อว่ามันคงเกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่จะรับเอากฎหมายฉบับนี้
เพื่อที่จะเอาไป ดำเนินการในการปฏิบัติใช้ในการบังคับใช้กฎหมายต่อไปในอนาคตก็คงจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมาย
ดังนั้นจึงไม่ขัดข้องหรอกครับ ถ้าหากว่ารัฐบาลมีเหตุผลแล้วบอกว่าอยากที่จะรับกฎหมายฉบับนี้ไป เพื่อที่จะเอาไปทบทวน เอาไปพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะกลับมา แล้วก็มาเสนอต่อสภาแห่งนี้ภายในระยะเวลา หกสิบ วัน
แต่ก็ต้องบอกกับท่านประธานบอกกับท่านสมาชิกและที่สำคัญบอกกับพี่น้องประชาชนครับ ว่าวันนี้ในการนำเสนอนำเสนอพรบในการแก้ไขพรบฉบับนี้ที่เพื่อนสมาชิกเสนอนั้น เราไม่ได้เป็นการลงมติ เพื่อที่จะบอกว่าเราจะรับหรือไม่รับกฎหมายนี้นะครับ
เรากำลังจะลงมติเพื่อที่จะบอกว่าจะให้รัฐบาลนั้นรับกฎหมายฉบับนี้เพื่อที่ไปพิจารณาใช้ระยะเวลาอีกหกสิบวันเพื่อที่จะกลับมาสู่สภาแห่งนี้อีกหรือไม่
นี่คือสิ่งที่จะต้องยืนยันให้ชัดเจนถึงสิ่งที่พวกเรากำลังจะลงมติกัน ซึ่งผมเข้าใจครับ เข้าใจทั้งสองฝั่ง เข้าใจทั้งฝั่งเพื่อนของสมาชิกที่ได้รอคอยกฎหมายฉบับนี้เป็นระยะเวลาอย่างยาวนาน และเข้าใจรัฐบาลที่ต้องการที่จะเห็นกฎหมายที่ออกมามันรอบคอบมันรัดกุม และมันสามารถที่จะตอบเจตนารมณ์ในการเขียน
กฎหมายแต่ละฉบับขึ้นมาและนำไปปฏิบัติใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผมอยากจะมีข้อเสนอนิดเดียวครับฝากไปท่านประธานกราบเรียนไปยังรัฐบาลครับ กฎหมายฉบับนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับกฎหมายที่ดีแบบนี้รอคอยกว่าจะเข้าสภามาใช้ระยะเวลาหลายปีครับ
รัฐบาลก็ทราบอยู่แล้วครับว่าในระเบียบวาระมีพรบฉบับใดที่เสนอโดยเพื่อนสมาชิกที่เสนอโดยประชาชนคนทั่วไป
รัฐบาลควรที่จะทำการบ้านล่วงหน้าให้มากกว่านี้ครับ ถ้าหากว่าไม่ทำการบ้านล่วงหน้าเมื่อเพื่อนสมาชิกมาเสนอแล้วก็บอกว่ารัฐบาลจะเอาไปทำการบ้านใช้เวลาระยะเวลาหกสิบวันจึงเป็นสิ่งที่คิดได้ครับว่ารัฐบาลจะเอาไปเพื่อที่จะดึงเวลา ต่อกฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งหรือไม่
ถ้าหากว่ารัฐบาลทำกันบ้านมากกว่านี้ และทำงานเชิงรุกให้มากกว่านี้ผมคิดว่าระยะเวลาในการเสนอกฎหมายจากเพื่อนสมาชิกหรือจากพี่น้องประชาชนก็จะมีประสิทธิภาพประหยัดเวลาของรัฐบาลประหยัดเวลาของพี่น้องประชาชนมากกว่านี้
ท้ายที่สุดครับท่านประธานผมไม่รบกวนเวลามาก ผมอยากจะบอกกับเพื่อนสมาชิกที่เสนอนะครับ ว่าผมเป็นคนหนึ่งแล้วครับ ที่วันนี้ผมก็คงจะลงมติว่าให้รัฐบาลรับกฎหมายเพื่อที่จะไปพิจารณาให้รอบคอบและกลับมาเสนอสภา
แต่เมื่อรัฐบาลกลับมาเสนอสภาแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งผมคนหนึ่งนะครับที่เห็นด้วยและอยากจะเห็นการเขียนกฎหมายที่มันตอบรับกับสภาพความเป็นจริงของสังคมในทุกวันนี้และอยากจะเห็นกฎหมายที่มันก้าวหน้าอยากเห็นกฎหมายที่มันตอบความต้องการของพี่น้องประชาชนได้จริงๆขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณนะครับ ต่อไป คุณสุขโนมทา จากนั้นก็เป็นนายแพทย์จตุรงค์เป็นนรพัฒน์และเป็นคุณสิริพงษ์อังคสุขุลเกตครับขอเชิญ คุณสุขโนครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมสุขโนมัทา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตอภิปราย
ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศซึ่ง ทางคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์นะครับเป็นผู้เสนอ ในเบื้องต้น ผมก็ต้องพูดในนามของพรรคประชาชาติ และก็เป็นตัวแทนของพี่น้อง ประชาชนคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม ที่ ใน
สิบล้านคนที่นับถือศาสนาอิสลามที่อยู่ในประเทศไทย
เบื้องต้นด้วยหลักการและเหตุผล
ผมและเพื่อนสมาชิกพรรคประชาชาติ
ไม่สามารถที่จะรับหลักการกฎหมายฉบับนี้ได้
เนื่องจากเรามาดูในหลักการของกฎหมายที่เขียนไว้ในข้อที่หนึ่ง
ให้หญิงให้หญิงให้ชายและหญิงหรือบุคคล
สองคนซึ่งเป็นเพศเดียวกันสามารถมั่นและสมรสกันได้ตามประมวลกฎหมาย
และเป็นคู่มั่นได้นี่ข้อที่หนึ่งนะครับ
ก็ขัดและ ต่อหลักการศรัทธาและหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลาม

บางครั้งการอภิปรายของผมอาจต้องใช้เวลา
เนื่องจากว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ที่จะสะท้อนให้ตัวแทนรัฐบาล
ซึ่งจะมารับกฎหมายนี้ไปพิจารณาได้มีข้อมูลที่รอบด้าน
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมพยายามศึกษาในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
ซึ่งมีตั้งแต่ ทั้งหมดเก้าสิบกว่ามาตรา
สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมรู้สึกไม่สบายใจ
กับเพื่อนสมาชิกในซีกฝ่ายค้านด้วยกัน
แล้วก็เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
เพราะในหลักการยึดมั่นในการทำงานของภักดิ์ประชาชาติ
เรายึดมั่นในหลักของอัลกุรอานเป็นสำคัญ
อะไรก็ตาม กฎหมายใดก็ตาม
ที่ตราขึ้นมาแล้วขัดและแย้ง กับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน
ซึ่งได้มีการถือปฏิบัติมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี
และไม่มีการแก้ไขนั้นเราไม่สามารถที่จะรับได้ในหลักการ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อที่เจ็ด
ที่ให้คู่สมรสซึ่งเป็นเพศเดียวกัน
สามารถจดทะเบียนสมรสโดยชอบด้วยกฎหมาย
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สามารถรับผู้เยาว์ได้หลายๆต่างๆเหล่านี้
เป็นสิ่งที่พวกเราต้องพูดและ สะท้อนให้เห็นว่า
ในหลักการ เรา บอกว่า ในประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย
เราก็มีกฎหมายสูงสุดคือรัฐมนูล
รัฐมนูล ก็มีเขียนชัดเจนซึ่งฝ่ายที่สนับสนุนกฎหมายฉบับนี้ก็ได้อ้างมาตราที่ยี่สิบเจ็ด
ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม
ทั้งประเทศไทยประมาณสิบ กว่าล้านคน
ขอ ยืนยันว่ามาตราที่สามสิบเอ็ดของรัฐธรรมนูญบุคคลย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในการนับถือศาสนา
และย่อมมีเสรีภาพในการปฏิบัติหรือประกอบพิธีกรรมตามหลักศาสนาของตนเอง

ซึ่งในหลักการของศาสนาอิสลามนั้น
คำว่าสามีภรรยาก็คือผู้หญิงกับผู้ชาย
ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเขียนชัด ในบทของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน

ซึ่งผมก็ไม่อยากใช้สภาตรงนี้ มานำเสนอเพราะว่าเป็นตรรกะความเชื่อ
เหมือนกับพวกเราที่อยู่ในประเทศไทย
เราต้องบอกว่าเรามีสามอย่างด้วยกัน
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ข้อนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นและปฏิบัติเพราะมันเป็นภาพองค์รวมของประเทศ
แต่ภาพสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ในเรื่องของศาสนา
สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ สามสิบเอ็ด มาตราที่ สามสิบเอ็ด นั้นเขียนชัดเจนว่า
สามารถประกอบพิธีกรรมตามหลักคำสอนของศาสนาตนเองได้
ก็ถือว่ากฎหมายนั้นใช้บังคับไม่ได้

แต่เมื่อมีการยกร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้แล้ว
ซึ่งอยู่ในหลักศรัทธา หลักศรัทธาของอิสลามมีอยู่หกประการด้วยกัน
หนึ่งเราต้องศรัทธาในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลา เราจะต้องยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลา
เราต้องศรัทธาว่าพระองค์มี มีอำนาจในการบริหารจัดการกำหนดทุกสิ่งในโลกนี้
และเราต้องศรัทธาในบรรดาศาสนทูต หมายถึงผู้ที่นำศาสนามาสู่เรา
ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุด ที่ยึดมั่นสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทย
ฉะนั้นผมจึงจำเป็น ที่ต้องเป็นตัวแทนของพี่น้องคนไทย ที่นับถือศาสนาอิสลาม
ที่ยึดมั่นในกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
ว่าเราจะยึดมั่นในหลักคำสอนของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เราจะยึดมั่นต่อสู้ในแนวทางของพระองค์
เราจะไม่ยอมให้กฎหมายใดที่ออกมาแล้ว
ขัดกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมต้องจำเป็น
จะต้องมาชี้แจงต่อเพื่อนสมาชิกด้วยความเคารพ ที่ผมอยากนำเสนอต่อไปก็คือว่า
ประเด็นปัญหาสำคัญ ที่อยากฝากไปทางพรรคก้าวไกล
และก็ผู้ที่นำเสนอกฎหมายฉบับนี้
ถ้าท่านมีบทเฉพาะการ ซึ่งผมก็ได้คุยกับ พี่น้องประชาชน
ธงชาติและเพลงชาติไทย
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเพณีไทยรวมและเชื้อชาติ
ไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรัก
ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่
กา เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย
สามารถที่จะรับหลักการของกฎหมายฉบับนี้

เรียนผ่านท่านประธานถึงเพื่อนสมาชิก
ผู้เสนอกฎหมายด้วยด้วยความเคารพนะครับ

ต่อไปนายแพทย์จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ
กับผมนายแพทย์จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย
ผมขอสนับสนุน ร่างพรบ นะครับ
แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
นะครับที่เรากำลังอภิปราย
แล้วก็ขอบคุณท่านประธานที่ได้บรรจุตรงนี้ขึ้น
หรือที่เราเรียกกันว่าสมรสเท่าเทียม
ท่านประธานครับ คนเราเกิดมานะครับ

แล้วก็มีโครโมโซมที่เราบอกถึงคือยีน
ส่วนสรีระวิทยาก็คือเรื่องของการดำเนินการของ

ซึ่งประกอบขึ้นมาเกินเป็นชายหญิงหรือเป็นเพศทางเลือก
และหลังจากนั้นคงต้องดูที่จิตใจ
ในเมื่อจิตใจเขามีความที่ไม่สอดคล้องกับที่ในเพศสภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นต้องเห็นใจ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยต้อง เรียนว่าผมเองเนี่ยเป็นแพทย์ได้ศึกษาได้เห็นกับเรื่องที่เราเห็น
อย่างที่หลายคนเนี่ยคิดว่าน่าเป็นประโยชน์ที่เราได้เสนอกฎหมายฉบับนี้
ถามว่าถ้าเรามองไปดูต่างประเทศ
ประเทศแรกนะครับที่เขาได้มีโอกาสให้การสมรสนะครับเท่าเทียมกันเรียกว่าสามารถถูกกฎหมายได้เนี่ยนะ
ซึ่งมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ก็คือเนเธอร์แลนด์ เบลเยียม สี่สิบหก สเปน แล้วก็อเมริกา แล้วก็ไต้หวัน
ประเทศ กลับมาดูประเทศไทย
ต้องนำเรียนว่าประเทศไทยเรานะครับรัฐธรรมนูญมาตราที่ยี่สิบเจ็ด นะครับวงเล็บสาม
เรื่องของหมวดของสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยที่ให้เกิดความเท่าเทียมกัน
สิทธิภาพเท่าเทียมกัน แล้วเราก็มาดูในเรื่องของว่าทำอย่างไร
คือเพศทางเลือกเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเขาอยู่ยังไง
ที่เขาเกิดมีความรักอยู่ด้วยกัน แล้วจนถึงสุดท้ายเนี่ยเขาอยู่เนี่ย
เขาอยู่ด้วยความภาคภูมิใจหรืออยู่ด้วยความรู้สึกว่าเขาเนี่ยถูก
ริดรอนสิทธินะครับความเท่าเทียมความเสมอภาคสิทธิมนุษยชน
เขาได้ได้เกิดขึ้น ทำให้เขาอยู่แล้วมีความสุขไหม
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ ที่มีลูกที่เป็นอย่างเงี้ย
เขามีความภูมิใจไหมเขาเข้าใจไหม แล้วครอบครัวจะเกิดปัญหาต่างๆ
แต่ถ้าเราสามารถทำให้กฎหมายฉบับนี้เท่าเทียมกัน
โดยที่ให้ตั้งแต่เรื่องของสามารถมั่นสมรส สมรสก็รับบุตรมา
เรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของการดูแลในเรื่องของโอนทรัพย์สินในเรื่องของการทั้งหมด
เป็นครบวงจรเนี่ย ก็สามารถจะทำให้เปลี่ยนจากคำว่าสามีภรรยา
มาเป็นคู่สมรสเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของ
ในระบบของประเทศอะไรมากมายเพียงแต่ทำให้เขาเห็นว่าเท่าเทียมกัน
จากคำว่าสามีแยกเพศออกมาว่าเป็นคู่สมรสซึ่งในเรื่องนี้นะครับ
พรบฉบับนี้ก็ไปแก้ทั้งหมดเนี่ยต้องร่ำเรียนว่าทั้งหมดเนี่ย
พอมาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ปีสามห้าเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย
พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า มาตรา นะครับแต่ที่แก้จริงๆเนี่ย
ประมาณหกสิบสามมาตรา นะครับบับหนึ่งคือเรื่องของภูมิลำเนา
บับห้าครอบครัวลักษณะการสมรสตั้งแต่หมวดการมั่น หมวดเรื่องของความสัมพันธ์สามีภรรยา
หมวดสี่ทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยา แล้วก็หมวดห้าความเป็นโมฆะการสมรส
การสิ้นสุดแห่งงานสมรสตลอดจนการรับรองบุตรและการรับรองของการไล่รับ สมบัติ
ถ้าเกิดคู่สมรสเสียชีวิตไป เพราะนั่นคือเป็นสิ่งที่ทำยังไงนะครับ
ในเมื่อสิทธิเสรีภาพที่เขาอยากได้เนี่ยนะครับเราน่าจะทำให้เกิดความภาคภูมิใจ
สำหรับคนที่รอคอยมานะครับซึ่งต้องเรียนว่าตอนนี้เราเริ่ม
โดยเฉพาะวันนี้เราไม่ได้เริ่มเฉพาะวันนี้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
นะครับที่มีการเรียกร้องกันจริงๆนี้เรียกร้องกันมานานแล้ว
แต่ว่าต่างประเทศเขายอมรับของเราเองเนี่ย
ผมคิดว่าต่อไปทุกคนก็คงต้องเดินเดินไปตามอารยประเทศนานาประเทศ
ที่เป็นความภาคภูมิใจด้วยกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย
กฎหมายฉบับนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ และสร้างความเท่าเทียม
สร้างทำให้ความรักความอบอุ่นในครอบครัวในสถาบันครอบครัว
แล้วเขาก็มีสิทธิ์นะครับตอนนี้เขาถูกลิดหลอนสิทธิ์
อย่างน้อยสี่สิทธิ์นะครับคือสิทธิ์ที่ถูกละเมิด
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อันนี้เรื่องของกฎหมายทั้งหมด
สิทธิสองก็คือถูกละเมิดในเรื่องของประมวลกฎหมายที่มีเกี่ยวคำว่า
คู่สมรสจากชายหญิง และสิทธิในเรื่องของหน่วยราชการ
ที่ถูกละเมิดสุดท้ายคือของในเอกชน
แต่ทั้งสิ้นทั้งปวงนี่คือสิทธิทางด้านจิตใจ นะครับ
สิทธิ์ใจที่เขาจะได้รับการดูแลพี่น้องพี่คนให้เกียรติ
ได้รับการยอมรับมีตัวตนที่อยู่จริงแล้วก็ทำให้เขาเดินไปที่ไหน
มีความเท่าเทียมกันแล้วก็เกิดความยอมรับ
นี่คือสิ่งที่สุดยอดปรารถนานะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ในเครื่องของการเสนอกฎหมายฉบับนี้ในเรื่องของความเสมอภาค
สิทธิมนุษยชนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้ทัดเทียมกันเนี่ยจะเป็นประโยชน์
และผมก็สนับสนุนโดยเฉพาะดำเนินการทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ในเรื่องของทางเทคนิคนะครับแต่ในเรื่องของถ้าเรายอมรับ
เราช่วยกันดำเนินการแก้ไขสร้างความภูมิใจให้กับประเทศไทยเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประธาน
แล้วก็ขอบคุณคณะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าวันนี้ น่าจะสร้างประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่ง
ที่ถือว่าทำให้เกิดความเท่าเทียมแล้วก็สำหรับผู้ที่เกิด
เรียกว่าสมรสเท่าเทียมได้เกิดเขาจะได้ความดีใจภูมิใจครับ
ต้องขอกลับขอบคุณท่านประธานครับ ครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติครับ
กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ
ท่านประธานครับวันนี้ผมขอใช้โอกาสนี้ครับ
อภิปรายเพื่อสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ฉบับที่พศ หรือที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านเรียกว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียม
ต้องกราบเรียนท่านประธานครับว่าผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนในสภาแห่งนี้
เติบโตขึ้นมากับสังคมที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงทางสังคมมาโดยตลอด
ตั้งแต่เราเริ่มต้นเห็นว่าการที่มีความหลากหลายทางทางเพศนั้น
เป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลยในสังคมนี้
จนกระทั่งเริ่มมีการรับรู้มีการรับทราบ
คุณหมอหลายท่านครับที่เป็นเพื่อนสมาชิกที่พูดว่า
เป็นแบบไหน ในปัจจุบันนะครับเราเห็นเลยครับ
ว่าโลกเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆ ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นซีรีส์หนัง
มีนิยายบางเรื่องนะครับที่เป็นนิยายที่ขายดีมากในโลกในปัจจุบันนี้
ก่อนที่จะถึงช่วงการเลือกตั้งครับผมจำได้ครับว่าสามปีที่แล้ว
ทุกพรรคการเมืองมีการพูดคุยกันเรื่องนี้
ผมได้มีโอกาสไปรับปากเพื่อนๆหลายคนครับ ที่เขามีความหลากหลายทางเพศ
รับปากเขาว่าถ้ามีโอกาสเป็นสส เราก็จะเข้ามาช่วยผลักดันให้
วันนั้นสิ่งที่เขาเรียกร้องสิ่งที่เขาอยากจะได้
คือความเท่าเทียม ในการที่เขาจะมีชีวิตคู่กับคนที่เขารักอย่างไร
สิทธิทางกฎหมายที่เขาจะได้รับการคุ้มครองเป็นอย่างไร
ผมเคยมีโอกาสพูดคุยประเด็นนี้ครับ กับพรรคภูมิใจไทยที่ผมสังกัดอยู่
ว่าพรรคเราควรจะเสนอ เรื่องความหลากหลายทางเพศนี้ เป็นนโยบายหรือไม่
แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าในพรรคการเมืองนั้นเป็นสถานที่ที่รวบรวมความหลากหลาย
ไม่เฉพาะความหลากหลายทางเพศครับ แต่เป็นความหลากหลายทางศาสนาด้วย
มีสมาชิกหลายท่านซึ่งวันนี้ท่านประธานก็ได้ฟังครับ
ว่าเขาก็มีข้อจำกัด ที่อาจจะเห็นด้วยแต่ด้วยข้อจำกัดของทางศาสนา
อาจจะทำให้เขารับไม่ได้ แต่ในพรรคภูมิใจไทยก็ยังเปิดโอกาสครับ
เปิดโอกาสให้แม้ว่าเราจะไม่ได้เสนอเป็นนโยบายแต่เราก็เปิดให้ทุกคนแสดงความเห็น
ได้อย่างเสรีว่าจะเห็นด้วยหรือเห็นต่าง
วันนี้สังคมเดินทางมาไกลมากครับ วันนี้ท่านผู้ชมติดตามการอภิปรายมาตลอดทั้งวัน
ได้เห็นครับว่าแนวทางของสภาแห่งนี้ไปในทิศทางใด
ผมเห็นด้วยกับท่านประธานนะครับที่ท่านประธานได้พูดตอนต้นว่า
เรื่องนี้หากคอรมอ จะรับไปพิจารณา ตามข้อบังคับการประชุม
ข้อหนึ่งร้อยสิบแปด ก็ควรจะบอกตั้งแต่แรก
คือไม่ต้องมาเสียเวลาสภา วันนี้สุดท้ายผลของการลงมติ
มันก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับที่ประชาชนเนี่ยจะต้องกังขา ว่า
เป็นการที่รัฐบาลเนี่ยจะเตะถ่วงหรือไม่
วันนี้ผมเป็นคนหนึ่งครับ ที่อยู่ในสสฝั่งรัฐบาล
ที่จะมาบอกกับเพื่อนฝ่ายค้านครับว่า
มีสอสอฝั่งรัฐบาลจำนวนมากนะครับที่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
แต่เมื่อคณะรัฐมนตรีท่านขอใช้สิทธิ์ของท่าน
เพื่อความละเอียดถี่ถ้วน
เราก็จำเป็นครับที่จะต้องให้เกียรติท่าน
ให้โอกาสท่านให้เวลาท่าน ไปใช้ความละเอียดถี่ถ้วนนั้น
พิจารณาให้รอบครอบรัดกลุ่มที่สุด
แต่อย่างไรก็ตามครับเวลาของท่านมีเพียงหกสิบวัน
ท่านจะต้องกลับมารายงานที่สภา
แล้วก็เรียนเช่นเดียวกันกับท่านสสกรวีที่พูดไปก่อนหน้านี้ครับว่า
เมื่อท่านกลับมา ผมเป็นผู้หนึ่งครับ
และผมก็เชื่อว่ามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝั่งรัฐบาลอีกจำนวนมากครับ
ที่พร้อมจะสนับสนุนกฎหมายฉบับนี้
ท่านประธานครับ กฎหมายฉบับนี้นั้น
วันนี้หลายคนมาพูดถึงความเท่าเทียม
ผมอาจจะไม่ได้พูดกล่าวไปถึงขนาดที่ว่า
กฎหมายฉบับนี้จะบ่งบอกถึงความเท่าเทียมในความเป็นมนุษย์หรือไม่
เพราะในปัจจุบันนี้สังคมไทยรับความหลากหลายทางเพศได้มากแล้ว
เราเห็นว่าผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศนั่นแหละ
ที่เป็นผู้ที่มีความสามารถมากกว่าเราเองด้วยซ้ำ

แต่วันนี้มันเป็นความล้าหลังของกฎหมายครับ
เป็นความล้าหลังของกฎหมายที่เขียนมานานแล้วแล้ว
ความล้าหลังนั้นมันเปลี่ยนไม่ทันโลก

มันจึงทำให้คนกลุ่มหนึ่งเขามีความรู้สึกว่า
เขาถูกกดขี่เขาถูกกดทับ
และสภาผู้แทนราษฎรของเราแห่งนี้แหละครับ
ที่จะเป็นผู้ปลดปล่อยพัฒนาการนั้น
ดังนั้นจึงขอฝาก ท่านประธานนะครับ

พวกผมยังยืนยันว่าจะรับร่างนี้นะครับ

ต่อไปคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ

ผมจุลพันธ์อมรนิวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรจังหวัดเชียงใหม่จากพรรคเพื่อไทย
จะขอร่วมอภิปรายในร่างพระราชบัญญัติ
แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ฉบับที่พศ หรือที่เราเรียกกันว่า

ที่นำเสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จากพรรคฝ่ายค้านเรานะครับ
ผมเองต้องเรียนด้วยความเคารพครับ
ฟังอภิปรายมาสิบกว่าท่าน
ผมต้องท้วงติงกระบวนการ
ดำเนินการของสภาผู้แทนราษฎรต่อท่านประธาน

ปล่อยให้มีการดำเนินการที่ค่อนข้างจะขัดต่อข้อบังคับนะครับ
เมื่อคณะรัฐมนตรีได้เสนอญัตติต่อสภาแล้วว่า
จะขอส่งเรื่องไปยังคอรมอเนี่ย
กระบวนการในสภาเนี่ยเราต้องถกกันว่าจะส่งหรือไม่ส่ง
ไม่ใช่ว่าจะอภิปรายเรื่องของการรับหรือไม่รับ

ผมถึงได้เรียนท่านประธานในช่วงต้นว่า
ถ้าจะส่งหรือไม่ส่งเนี่ยผมถอนก่อนนะครับ
แล้วถ้าส่งไปแล้วเนี่ยผมจะกลับมา อภิปรายในครั้งหน้า
หรือถ้าไม่ส่งผมก็จะขออภิปรายเลย
นี่ที่สิ่งที่ผมได้พยายามชี้แจงต่อท่านประธานนะครับ
แต่ท่านประธานครับอย่างไรก็ตามเมื่อดำเนินการมาถึงขั้นนี้แล้ว

พยายามจะสรุปภาพรวมให้ท่านประธานเห็นนะครับ

เรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ
สมัยที่ผมอยู่ในการเมืองสมัยแรก
ปีนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก เนี่ย
ก็มีความพยายามจากรัฐบาลของไทยรักไทยนะครับ
ท่านปุรชัยนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับ
ก็มีความพยายามที่จะผลักดันเสนอแนวคิดการจดทะเบียนสมรส
ระหว่างเพศเดียวกันเนี่ยเข้ามา สู่สภาผู้แทนราษฎร
แต่ท่านประธานเชื่อหรือไม่ครับระยะเวลาสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ในสังคมเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับเท่าไหร่นะครับ
รวมถึงแม้แต่จากฝากฝั่งของพี่น้องประชาชนที่เป็นเพศทางเลือก
ก็มีเสียงคัดค้านออกมาจากกลุ่มของเขาเองอย่างไม่น่าเชื่อ
ต่อมาในปีประมาณปี สองพันห้า
ท่านนายกยิ่งรักชินวัฒน์เป็นนายกรัฐมนตรี
ก็มีภาคประชาชนเนี่ยเข้ามาประสานมาขอผลักดันในเรื่องของพรบคู่ชีวิต
ซึ่งท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ได้ สั่งการไปยังกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ย
ให้ร่างต้นร่างของพรบคู่ชีวิตขึ้นมานะครับ
ในขณะนั้นก็มีเสียงคัดค้านบ้างนะครับ
แต่จนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ยตัวพรบคู่ชีวิตเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชน
ในกลุ่มของความหลากหลายทางเพศอีกต่อไป
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เลยมีญัตติจากเพื่อนสมาชิกซึ่งแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เป็นญัตติเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
เพราะว่าการสมรสเท่าเทียมเนี่ยเป็นการคืนสิทธิขั้นพื้นฐาน
ให้กับพี่น้องในกลุ่มของความหลากหลายทางเพศเหล่านี้
เขาโดนกดขี่เขาโดนเขาโดนละเลยมาเป็นระยะเวลานาน
วันนี้เนี่ยเราจะคืนสิทธิ์ให้ท่านในเรื่องของการสมรสเท่าเทียม
แต่ในมุมของพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเพียงแค่ก้าวแรกครับ
เป็นก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ของท่านนะครับของพี่น้องประชาชน
และของประเทศไทยที่เราจะก้าวทันกับความเป็นสากลโลกนะครับ
เรามองว่านี่คือก้าวแรกก้าวต่อไปเนี่ย
มันมีสิทธิขั้นพื้นฐานอื่นที่เรามีความจำเป็น
จะต้องมอบคืนให้กับเขาเหล่านั้น
ถ้าให้ยกตัวอย่างเป็นต้นว่าเรื่องของสิทธิในการในการรักษา
วันนี้สิทธิของการรักษาตามตามบัตรทองเนี่ยนะครับ
ตามเรื่องของสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือว่าที่เรียกว่า
เรื่องของประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ย
ยังไม่ครอบคลุมนะครับในเรื่องของพี่น้องที่มีความหลากหลายทางเพศ
ทั้งที่จริงๆสำหรับพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้มันไม่ใช่ตัวเลือก
แต่มันเป็นสิ่งที่เขาเกิดมากับมัน
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่ามันไม่ใช่ตัวเลือกของเขาอีกต่อไป
กระบวนการในการที่จะเข้าไปดูแลเขาเช่นเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ย
เราต้องมีการอุดหนุนจุนเจือไปช่วยเหลือเขา
คนเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะ
ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องรับยาหรือปรึกษาทางการแพทย์ต่าง
ยาเช่นยาฮอร์โมนเนี่ยนะครับ
ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเดือนละหลายพันบาทนะครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราควรจะต้องมีกลไกของรัฐ
ผ่านทางกระบวนการงบประมาณ
ผ่านเข้าไปยังเรื่องของสวัสดิการ

เพื่อเข้าไปช่วยเหลือเขาผ่อนเบาภาระของเขา

อันนี้ก็เป็นก้าวต่อไปที่ผมมองว่า

สังคมเราก้าวก้าวเข้าไปสู่ความเป็นสากล
ในเรื่องของความหลากหลายทางเพศแล้วนะครับ

แต่เรื่องของยัตติที่ผมได้เรียน
ต่อท่านประธานในช่วงต้นนะครับ
หลังจากเพื่อนสมาชิกได้เข้าสู่ญัตติเนี่ยนะครับ

ส่งเรื่องให้คณะรัฐมนตรีไปพิจารณา หกสิบ วัน
ผมเรียนด้วยความเคารพว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยนั้น
มติในส่วนนี้เราไม่เห็นชอบให้ส่งให้คณะรัฐมนตรี หกสิบ วันครับ
วันนี้ทั้งวันในช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา
เราเจอกันแล้วเรื่องของการส่งเรื่องไปให้คอรมอหกสิบวัน
ไม่มีเหตุและผลใดทั้งที่กฎหมายเหล่านี้เข้าสู่สภาผู้แทนรัศดร
บรรจุในยติมาสองปีครึ่ง
แล้วจะบอกว่าเพื่อนสมาชิกยังไม่ได้อ่านเหรอมันไม่ใช่
จะบอกว่าคณะรัฐมนตรียังไม่มีความพร้อม
เรื่องมันคาอยู่นานแล้วท่านไม่ติดตามไม่สืบถามเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ผมรู้ดีครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยกระบวนการผมเองก็เคยเป็นรัฐบาล
พรรคเพื่อไทยก็เคยเป็นรัฐบาล
เรื่องเหล่านี้เข้าสู่วิบของรัฐบาล
มีหน่วยงานราชการมาชี้แจงทุกหน่วยงาน
ตั้งแต่กฤษฎีกาตั้งแต่มหาดไทย
กระทรวงการคลังกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาหมดครับ
ทุกคนมาให้คำชี้แจงต่อตัวกฎหมายที่จะเข้าสู่สภาการพิจารณา
ผมรู้ครับว่าท่านมีความคิดแล้วว่าท่านจะเอาหรือไม่เอา

แต่สุดท้ายเนี่ยท่านก็อ้างเอากลไก ของคอรมอเนี่ย
มาขอเรื่องไปเก็บไว้หกสิบวัน
เก็บไว้หกสิบวันตอนนี้กว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ

เพราะหกสิบวันเราเข้าสู่การปิดสมัยประชุมสภา
อีก สองสาม เดือนเปิดสมัยประชุมอีกครั้งหนึ่ง
ต้องมาต่อคิวรอเข้าคิวว่าจะเข้ามาพิจารณาเมื่อไหร่
จะมีกฎหมายที่กรรมาธิการพิจารณาแล้วเสร็จเข้ามาแทรกหน้าอีกกี่ฉบับไม่รู้
สุดท้ายกว่าจะเข้ามาได้จริงสี่เดือน
และถ้าถ้าสี่เดือนนั้นเนี่ยสุดท้ายคอรมอมีมติว่าจะปัดตก
จะไม่เอาก็จะมีหน่วยงานราชการมานั่งอยู่ที่หน้าบันลังเนี่ย
ช่วยชี้แจงให้กับคอรมอมันจะกลายเป็นเรื่องระหว่างสภากับหน่วยงานราชการไปทันที
และที่สำคัญถ้าสมัยประชุมหน้ามาปัดตก

เสนออีกครั้งหนึ่งไปต่อคิวที่หนึ่งร้อยกว่า
ลิสต์ในรายการของสภาผู้แทนทั้งหมด แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับที่มันจะเกิดขึ้นได้จริง ถ้าท่านมีความจริงใจวันนี้คอรมอไม่ต้องเอาไปหกสิบวัน ลงมติกันเลยครับ ฟังดูเนี่ยกระแสเสียงเนี่ยเห็นด้วยกันหมด
ก็ลงมติกันเลยตั้งกรรมธิการให้มันออกมาเป็นกฎหมายจริง
ถ้าท่านจะไม่เอาปัดตกวันนี้ครับ
สมัยประชุมหน้าเดือนพฤษภาคมเดี๋ยวพวกผมจะได้เสนอกันใหม่อีกหนึ่งฉบับ
เพื่อให้การแก้ไขปัญหามันเป็นไปได้จริง
แต่พักเพื่อไทยยืนยันในมติว่าเราเห็นชอบกับพรบสมรสเท่าเทียมครับ

ก่อนที่คุณองค์อาจจะพูดเป็นท่านสุดท้ายนะครับ

เพราะว่าผมเห็นด้วยนะครับ ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อ
คณะรัฐมนตรีเสนอขอรับไปพิจารณาก่อนรับหลักการ ก็จะไม่มีการอภิปรายกันมาก
แล้วก็ลงมติว่าจะเห็นชอบ ให้ รัฐมนตรีรับไปพิจารณาก่อนรับหลักการหรือไม่
แต่ว่าที่เราทำมาสองวันเนี่ย ความจริงเมื่อวานเนี่ย
ผมจำได้ท่านประธานท่านสุชาตินี้เสนอว่า
เมื่อเปิดโอกาสให้อภิปรายกันมากอย่างนี้แล้วควรจะได้ลงมติ
ว่ารับหรือไม่นะครับซึ่งเป็นข้อเสนอที่เป็นประโยชน์
หนึ่งเป็นประโยชน์กับรัฐบาลว่า รัฐบาลอาจจะหวังดีนะครับ
ไม่อยากให้ตัดสินทันทีว่ากฎหมายตกไป
ขอเปิดโอกาสให้รับไปพินาก่อน
แต่เมื่อฝ่ายเสนอก็มีความคิดว่าเป็นการถ่วง
ก็ผมคิดว่าก็เรื่องนี้ก็ฝ่ายรัฐบาลจะต้องรับไป
ทบทวนว่ายังมีกฎหมายอีกหลายฉบับที่เราเสนอ
มีจดหมายกฎหมายของรัฐบาลแล้วไม่มีค้างนะครับ
คงมีเฉพาะพวกเราที่ค้างอยู่
ซึ่ง เราก็เคยปรารภเรื่องนี้ในที่ประชุมร่วมกันนะครับ
ว่ากฎหมายของฝ่ายค้านโทษครับ
กฎหมายของฝ่ายสมาชิกเนี่ยไม่ได้เข้าสภาเลย
แต่บัดนี้กฎหมายของเราที่เป็นสมาชิกได้เข้าสภา มากพอสมควร
ถ้าเทียบในสมัยอดีตเนี่ยก็ยากที่จะมาถึงขั้นนี้
และผมก็สนับสนุนว่าถ้าเรา คิดเหมือนเมื่อเช้านะครับ
คือพยายามที่ร่วมมือกัน แล้วก็ทำให้เรื่องผ่านไปโดยเร็ว
ผมได้คุยกับผู้นำแต่ละพรรคว่า ในสมัยก่อนเนี่ยเรากำหนดเป็นโควต้าว่า
พรรค เพื่อไทยมีจำนวนสมาชิกมากสัดส่วนการอภิปรายก็ได้มาก
พรรคประชาธิปัตย์มีสมาชิกน้อยสัดส่วนก็ได้น้อย
อันนี้ก็เป็นเป็นความยุติธรรม
แล้วก็ทำให้เราสามารถพิจารณา ญัตติและกฎหมายใดๆเนี่ยผ่านไปได้โดยเร็ว
แต่ว่าถ้าทุกคนพูดหมดนะครับจะมีปัญหา ว่าเรื่องมันก็จะช้า
กฎหมายที่เราค้างอยู่ประมาณสามสิบสามฉบับเนี่ยก็จะไปไม่ถึง
ความจริงขณะนี้ถือว่าเร็วครับถ้าเทียบกับสมัยก่อน
แต่ว่าอยากสนับสนุนแนวคิดของคุณจุลพันธ์นะครับ
ว่าในโอกาสต่อไปถ้ารัฐบาลขอรับไปพิจารณาก่อนรับหลักการ

ครับต่อไปก็ขอท่านสุดท้ายคือท่านองค์อาจคล้ามไพบูลย์ครับ

ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
กระผมองอาจคล้ามไพบูลย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์

ซึ่งเรียกกันทั่วไปว่าร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียม
ท่านประธานครับผมพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้

คนที่ควรมองคนเป็นคนเช่นเดียวกัน
โดยไม่ต้องไปมองรัฐธรรมนูล
ว่าจะบัญญัติเรื่องเหล่านี้ไว้ว่าอย่างไร
โดยไม่ต้องไปมองกฎหมาย
ว่าจะพูดถึงเรื่องที่เรากำลังพิจารณากันนี้อย่างไร

ถ้าเราไม่มีจิตสำนึกหรือสามัญสำนึก
ที่จะมองคนเป็นคนที่เหมือนกันเท่าเทียมกันแล้ว
เราคงไม่สามารถที่จะพิจารณา กฎหมายฉบับนี้ได้

วันที่ คนคนหนึ่งคลอดออกมาเป็นทารก จากครรภ์มารดา
ผมเชื่อว่า พ่อแม่ทุกคนนั้น
มีความพึงพอใจมีความรัก
มีความปรารถนาดี ต่อบุตรของตนทั้งสิ้น
ไม่ว่า ผู้ที่คลอดออกมานั้น
จะมีเพศสภาพอย่างไรก็ตาม
และวันหนึ่งเมื่อเขาได้เติบโตขึ้นไป
บนสภาพของสังคม ของการเรียนรู้ ของการ เลี้ยงดู
ทนุถนอมของคุณพ่อคุณแม่
แน่นอนที่สุดครับคนเป็นพ่อแม่นั้น
ก็ย่อมหวังให้ลูกเติบโตไปในทิศทางที่ดี
เติบโตไปในสังคมที่ดี
และเติบโตไปเป็นบุคลากรที่ดีของสังคม

เส้นทางการเติบโตของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม

พ่อแม่ก็ยังมีความรักมีความปรารถนาดีต่อลูก
เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้
ผมคิดว่าเราจึงจะต้องพิจารณาบนพื้นฐานของการมองคนเป็นคน

ท่านประธานก็คงทราบดีนะครับว่า

เรามีปัญหา เรื่อง สิทธิเสรีภาพ

เรามีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำกันในสังคม
เรามีปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียมกันในสังคม
และมีปัญหาอีกมากมายหลายปัญหาในลักษณะนี้
จึงทำให้ ร่างกฎหมายในลักษณะนี้
ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในบ้านเมืองของเรา
แต่มาวันนี้วันที่โลกเปลี่ยนแปลงไปพอสมควร
วันที่ความเข้าใจของผู้คนมีมากขึ้น
วันที่ ผู้คนในสังคมนั้น เริ่มยอมรับ
และรับรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใครก็ตามมีหน้าที่บริหารจัดการ
หรือมีส่วนในการรับผิดชอบประเทศนี้
จะต้องพึงตระหนักตามไปด้วย

ถ้าผู้บริหาร ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบ
ในการบริหารจัดการประเทศและสังคม

สังคมก็จะเพิ่มปัญหามากขึ้นไปเรื่อยๆ

ทั้งในห้องประชุมนี้และนอกห้องประชุม

สิ่งที่จะมาก่อให้เกิดปัญหาเพิ่มมากขึ้น

วันนี้ ผมจึงมีความเห็นสั้นๆ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสังคม
รวมทั้งผู้คนในสังคมว่า

ถ้ามีกฎหมาย

ที่มา กีดกัน

ที่จะทำให้คนคนหนึ่งในสังคม

เขาไม่สามารถที่จะคงสภาพความเป็นคน
ผมคิดว่าเราจะต้องช่วยกัน

เพื่อทำให้สังคมของเราทั้งสังคม

สามารถอยู่ร่วมกันได้

กำเนิดเกิดมาบนโลกใบนี้

แต่ผมคิดว่าวันนี้คือจุดเริ่มต้น

ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้

เพื่อเขาจะสามารถดำรงอยู่ในสังคมนี้

และมองคนเสมือนหนึ่ง

ต่อไปเราจึงขอมติว่า

ร่างพระบัญญัตินี้ไปพิจารณาก่อนรับหลักการ

เป็นเรื่องของการขอรับพิจารณาความรับหลักการเท่านั้นเองครับ

สมาชิกเข้ามาแล้วกรุณาแสดงตนนะครับ

จะส่งให้กับรัฐบาลพิจารณา หกสิบ วันเหมือนกันกับกรณีนี้
และกรณีก่อนหน้านี้ก็มีการให้ผู้เสนอยติอภิปรายสรุป ก่อน
ผมไม่ทราบว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีมติ
สมมุติว่าให้รัฐบาลพิจารณาหกสิบวันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ท่านผู้เสนอ ยติจะสามารถอภิปรายได้ต่อไหมครับ มีสิทธิ์ครับ

ตรงนี้ไปแตกต่างจากกรณีของ สองอันที่ผ่านมานะครับท่านวันนี้นะครับ
กรณีนี้เป็นกรณีที่ยังไม่ได้มีการบรรณาว่ารับหลักการหรือไม่ครับ
โอเคนี่ เป็น จากการยืนยันบันทึกไว้นะครับท่านประธานครับเป็น กรณีครับผม ครับ
ถ้าสมมติว่ารัฐบาลไม่รับไปพินาและส่งคืนมา
ก็เหมือนที่เราปฏิบัติเมื่อตอนวันนี้ครับ
ก็คือผู้เสนอมีสิทธิ์เสนอใหม่ครับแล้วก็อภิปรายได้ครับ

สมาชิกกรุณากดบัตรแสดงตนนะครับ

ท่านประธานให้เจ้าหน้าที่ช่วยล้างระบบหน่อยครับท่านประธาน

บางสมาชิกเสียบบัตรลงไปแล้วกดไม่ได้ครับท่านประธาน

ก็ เชิญเจ้าหน้าที่นะครับ

มาชิกกรุณา กดบัตรแสดงตนใหม่

รบกวนท่านสมาชิกอีกครั้งนะครับตามที่เสนอครับ

จำนวนผู้เข้าประชุมที่แสดงตนขณะนี้ สามร้อยยี่สิบหก คนครับ

ต่อไปจะขอถามมติที่ประชุมว่า
จะอนุมัติให้คณะรัฐมนตรีรับไปพิจารณาก่อนรับหลักการ
ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ฉบับที่ปศหรือไม่
ผู้ใดเห็นควรอนุมัติกดปุ่มเห็นด้วย
ผู้ใดเห็นว่าไม่ควรอนุมัติกดปุ่มไม่เห็นด้วย
ผู้ใดเห็นควรงดออกเสียงกดปุ่มงดออกเสียงครับ

จำนวนผู้ลงมติ สามร้อยห้าสิบ คนนะครับ
เห็นด้วย สองร้อยสิบเก้า คนไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยสิบแปด คน
งดออกเสียงสิบสองไม่ลงคะแนนเสียงหนึ่งนะครับ
มติที่ประชุมเห็นด้วย